ถ้านับเป็นวันวันนี้เจ็ดสิบวัน
วันของคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้าน
กกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับถ้าดูจากผลการชนะสูตรของแพทย์ค่ะนะฮะ
ทั้งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลรัชธานีนิติเวศที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ระบุว่ามีร่องรอยอยู่ที่ศพของน้องเนี่ยนะ
แต่มันไม่ได้เกิดจากการถูกทำร้ายร่างกาย
คำถามก็คือว่าแล้วเด็กขึ้นไปเสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
ภูเขาที่อยู่ด้านหลังของบ้านเนี่ยห่างจากบ้านสัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรได้อย่างไร
เดินขึ้นไปเองพลัดหลงขึ้นไปเองนะจะเดินตามสุนัขขึ้นไป
หาทางกลับไม่เจอจนไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
หรือมีใครพาไปค่ะทำร้ายแล้วพาไปทิ้งศพเอาไว้
หรือว่าพาหลอกไปปล่อยเอาไว้เนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับวันนี้เราไปถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ถามลุงพลถามป้าแตนอืมถามจากเรื่องที่เมื่อวานนี้
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ได้ไลฟ์เฟซบุ๊ก คุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่า
มีประเด็นมีข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ค่ะ แล้วมันเป็นประเด็นใหม่
อืมนะฮะถ้าไล่เรียงไปเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เปิดประเด็นการเสียชีวิตของน้องชมพู่
บอกว่าได้วิเคราะห์จากผลชนสูตรของแพทย์นิติเวช
แล้วก็ภาพบาดแผลบนร่างกาย
แล้วก็ระบุว่าน้องชมพู่เนี่ย
ถูกทรมานอย่างแสนสาหัส
ช็อกก่อนจะเสียชีวิต
จากผลการชนะสูตรที่เป็นใบชนะสูตรของแพทย์
ที่คุณอัจฉริยะเอามาประกอบแล้วเนี่ย
ยังมีภาพของน้องชมพู่ที่เสียชีวิตมาประกอบ

แต่ต้องขออนุญาตไม่ออกอากาศตรงนี้ก็แล้วกันค่ะนะฮะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าเป็นบาดแผลที่พบบนร่างกายของน้องเนี่ย
เป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตไม่นาน
รอยขีดรอยอะไรต่างบนแผ่นหลังเนี่ย
ก้นที่ขาด้วยเป็นแนวริ้วยาวแล้วมีเลือดคั่งเนี่ย
มันไม่ได้เกิดจากการเดินไปแล้วก็ถูกใบไม้กิ่งไม้ต้นไม้ ทำให้เกิดริ้วรอย
แต่มันเป็นบาดแผลเก่าที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตไม่นาน
ถึงขั้นระบุด้วยซ้ำว่าน่าจะถูกตีด้วยก้านมะยม
เด็กไม่ได้หิวข้าวขาดน้ำแล้วเป็นลมเสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟเองอย่างแน่นอน
นายอัจฉริยะบอกว่าบาดแผลเนี่ยนะฮะ
เด็กที่ถูกตีเนี่ยเขาอธิบายว่าเป็นผลตรวจมาจากแพทย์นิติเวศที่ระบุว่า
พบรอยผิวหนังถลอกเก่าหลายรอยตามลำตัวและแขนขาไม่พบรอยแผลเปิดขนาดใหญ่
คือรอยผิวหนังถลอกเก่านั่นหมายความว่ามันเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต
ถ้าเป็นแบบต้นไม้ใบย่าขีดขวนทำให้น้องเกิดบาดแผลตามร่างกายเนี่ย

ก็คือเป็นรอยใหม่สดอย่างนั้น

คุณอัจฉริยะยังบอกว่าหากเป็นแผลใหม่ที่เกิดจากเศษไม้หรือย่าบาด
ต้องเป็นแผลเปิดมีเลือดไหลนี่นะฮะ

บาดแผลทั้งหมดที่เกิดขึ้นตามลำตัวตามแขนขาของน้องชมพู่
เป็นบาดแผลที่ถูกจากการตี นะครับทรมาน นะครับเสียชีวิตไม่นาน นะครับ
ก่อนเสียชีวิตไม่นาน ซึ่งถือว่าเป็นการลงโทษอย่างเยอะมากแล้วก็ทำให้เลือดคั่ง
มันจะมีรอยตีนะครับ เป็นริ้วยาวเห็นไหมครับริ้วยาว ริ้วยาว ที่ก้นที่ขานะครับ ที่ก้นนี่จะเยอะมาก
เป็นรอยตีซึ่งเราสันนิษฐานว่า มองว่า เป็นก้านมะยม นะครับเป็นก้านมะยม นะครับถ้าพี่น้องประชาชนเห็นภาพก็จะเห็นนะครับว่า มันเป็นเส้น
เส้นริ้วนะครับริ้วยาวซึ่งบาดแผลเนี่ย มันจะเกิด
เกิดจากการถูกตี อย่างหนักนะครับ ซึ่งก็เห็นได้เลยว่า เป็นแผลที่ เกิดจากเลือดคั่ง นะครับแล้วก็เกิดก่อนการเสียชีวิตไม่นาน แน่นอนครับอันนี้ยืนยันได้ส่วนใครจะเป็นคนตี นะครับ
พนักงานสอบสวนชุดสืบสวน สื่อมวลชนที่อยู่ในพื้นที่ ก็ต้องไปสอบถามครอบครัวของ น้องชมพู่ ดูนะครับ

สีเขียวที่เขียนว่า พบรอยผิวหนัง นะครับ
พบรอยผิวหนัง ถลอกเก่า นะครับ
หลายรอย ตามลำตัว และแขนขา ไม่พบรอยแผลเปิดขนาดใหญ่ หญ้าบาดเนี่ยมันจะต้องมีเลือดไหลนะครับแล้วก็เลือดแผลต้องเปิดนะครับ

เกิดจากการ ที่มีคนทำให้น้องชมพู่เนี่ย ช็อกนะครับ
แล้วก็หัวใจหยุดเต้น จนตาค้างแล้วก็มือเกร็ง
ด้วยเรื่องไม้มะยมใครเอาไปตีน้องชมพู่จนเจ็บจนตายอะไรอย่างที่คุณอาชิริยะได้เปิดประเด็นใหม่ตั้งข้อสังเกตหรือเปล่า

นายอัจฉริยะยังย้ำว่า บาดแผลที่ถูกตีเนี่ยเป็นบาดแผลที่ตีเด็กแบบทรมานนะฮะก่อนเด็กจะเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งต้องไปขยายผลว่าใครตีเด็กจนตายสภาพศพ พบว่าเสียชีวิตจากการช็อกตาค้างมือเกรงกำแน่นจากการกลัวสุดขีด
โดยหากเด็กเสียชีวิตจากท่านอนเนี่ยนายอัจฉริยะยังบอกว่าเลือดจะต้องไปตกที่แผ่นหลังแต่ผลชนะสูตรเลือดตกที่ปลายขาทั้งสองข้าง
แสดงว่าหลังจากเสียชีวิตไม่นานนะประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง ต้องมีคนอุ้มเด็กในท่าช้อนใต้ขาด้วยนะอ่าคือช้อนอุ้มอะไม่ใช่ว่าแบกขึ้นบ่านะช้อนใต้ขาเนี่ยทำให้เท้าเนี่ยตกสู่เบื้องต่ำแล้วเลือดตกไปที่ปลายขา แล้วนำไปอำพรางบนเขา ประเด็นที่เด็กอดอาหารขาดน้ำแล้วเดินขึ้นไป

ถ้าหากน้องชมพู่นอนหงายตาย ในสภาพที่เกิดเหตุ เลือดจะต้องตกแผ่นหลัง
แต่นี่เลือดตกปลายขาสองข้าง นะครับ ทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า มีคน นะครับ อุ้ม ชมพู่ หลังเสียชีวิตไม่นาน นะครับ
ขึ้นไปอำพรางศพบนเขา
ดังนั้นประเด็นที่ ประเด็นที่ ชมพู่ นะครับ
เสียชีวิตบนเขานี้ตัดทิ้งไม่ได้เลย
ประเด็นที่ชมพู่เดินไปบนเขานี้ตัดทิ้งไปได้เลย
แต่ว่าประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมก็ย้ำนะครับว่า
ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะว่าใครจะเป็นคนก่อเหตุนะ
แต่ว่าได้วิเคราะห์จากข้อมูลจากหลักฐานแล้วก็ผลการชนะสูตร
ซึ่งเขาคิดว่าสิ่งที่เขาได้เปิดประเด็นตรงนี้ออกมาเนี่ย
จะมีประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ในการนำไปขยายผลหาคำตอบ
ว่าใครทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิต
แล้วเอาศพไปทิ้งอำพลางคดีบนภูเหล็กไฟ
อัจฉริยะบอกว่าคนที่ทำเด็กเนี่ยย่อมรู้อยู่แก่ใจ
เพราะว่าภาพการเสียชีวิตอย่างทรมานของเด็ก
จะติดตามหลอกหลอนไปทุกวันแม้ว่าคนคนนั้นจะไปทำบุญสะดอกเคราะห์เท่าไหร่
ยังไงก็ช่วยไม่ได้แล้วก็ตั้งคำถามนะอันนี้คุณอัจฉริยะเขาตั้งคำถามนะ ค่ะ
ไปถึงคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ว่าเออทำไมวันที่เจอรองเท้าแตะ
วันนั้นก่อนพบศพสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยทำไมถึงไม่ขึ้นไปตามหาลูกด้วยตัวเอง
นะครับ ซึ่งภาพที่เสียชีวิตเนี่ยจะทำให้คนร้ายเนี่ย
อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นผู้ก่อเหตุผมว่าภาพที่ติดตา
ของคุณเนี่ยนะครับไม่ว่าใครก็ตาม
ก็ ไม่มีทางที่จะล้างบาปได้
พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศได้ขอให้ผมพูด
แล้วก็ให้ผมถามว่าเหตุใดที่พ่อแม่เนี่ย
คนในขณะที่คนอื่นเข้าไปหาน้องชมพู่
แล้วทำไมพ่อแม่ถึงไม่ขึ้นไปหา
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่สังคมคาใจ
ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนไปสอบถามด้วยนะครับว่า
เหตุใดพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับของน้องชมพู่เนี่ย
รู้ว่าน้องชมพู่หายไปรู้ว่ารู้ว่าเจอรองเท้าแล้ว
ทำไมถึงไม่ขึ้นไปบนเขาหาน้องชมพู่เหมือนกับคนอื่นๆ
โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อนะโดยหลัก ตรรกะ
ประเด็นนี้เราก็เคยถามคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่แล้วล่ะ

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็เห็นว่าคุณแม่เขาก็โอ้โหก็อ่อนล้ามาหลายวัน
ตามหาลูกนอนแล้วก็ยังไม่คิดว่าจะมีการเสียชีวิตไง

เดี๋ยวคนคงพาน้องลงมา ก็รีบฝากกระโปรงกระเป๋าฝากเป้อะไร
ที่ลุงพลจะขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับ
สรุปประเด็นหน่อยนะครับเดี๋ยวจะได้ไปกันต่อนะครับ
ประเด็นจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับวิเคราะห์นะว่า
หลักใหญ่ใจความเนี่ยเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คดีของน้องชมพู่นะนายอัจฉริยะบอกว่าเด็กถูกตี
ได้รับความเจ็บปวดอย่างสาหัสจนเกิดอาการช็อก
โดยบาดแผลที่พบบนร่างน้องชมพู่ทั้งหลังก้นแขนขา
คล้ายแนวการถูกตีด้วยก้านมะยมซึ่งยืนยันว่าเป็นเส้นริ้วยาว
ทำให้เลือดคั่งตามตัว แล้วก็บอกว่าแน่นอนว่านี่เป็นแผลที่เกิด

เนื่องจากสภาพศพไม่พบบาดแผลที่เป็นลักษณะบาดแผลเปิด
สันนิษฐานกันว่าอาจเป็นรอยถูกย่าบาด
ประเด็นสำคัญก็คือเลือดที่ตกที่ปลายขาทั้งสองข้าง
เป็นรอยจ้ำเลือดตกสู่ที่ต่ำหลังการเสียชีวิต
ซึ่งคนร้ายอาจอุ้มน้องขึ้นเขาไปหลังเสียชีวิต
ภายในครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงทำให้เลือดตกที่ปลายขา
เพราะถูกอุ้มลักษณะเท้าเนี่ยห้อยลง
เพราะหากเด็กเดินขึ้นเขาเองแล้วก็ไปเป็นลมในท่านอนเนี่ย

ในกรณีที่ทำให้ในกรณีนี้นะฮะทำให้ตัดประเด็นที่ว่า
เด็กเดินไปเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟ
เดินไปอยู่ที่นั่นแล้วลงมาไม่ได้แล้วขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตตรงเนี้ย
อาจริยะบอกว่าตัดทิ้งไปได้เลยประเด็นนี้
ก็เป็นการวิเคราะห์ของนายอัจฉริยะ

ค่ะคุณผู้ชมไหนพูดถึงเรื่องต้นมะยมเราเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเออ
แล้วในหมู่บ้านกกอกมันมีต้นมะยมอยู่ไหมล่ะ
ไปตรวจสอบดูเหมือนกันนะคะหลายบ้านปลูกต้นมะยมไว้หน้าบ้าน
คือจริงเป็นความเชื่อคนไทยว่าปลูกต้นมะยมเอาไว้เนี่ยคนจะนิยมชมชอบ

ซึ่งถ้าเอาของคนที่ใกล้ชิดน้องชมพู่คนที่เป็นคนในครอบครัวน้องชมพู่เนี่ย

แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนผิดหรือคนร้ายอะไรนะฮะ

แต่ดิฉันมีคำถามคำถามหนึ่งคุณภาคภูมิเด็กคุณดื้อไหม

เจ็บมันก็เนี่ยแหละมันก็เป็นรอยแนวแนวแดง
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออก
บางคนเป็นเด็กดีอะค่ะไม่ได้ดื้อมากไม่เคยโดนตี
หรือว่าเด็กสมัยนี้อาจจะไม่ได้มีต้นมะยมที่บ้าน
แล้วก็รูดใบมะยมทิ้งแล้วเอาก้านมะยมมาฟาด

เราให้ทีมข่าวเราเนี่ยเด็ดมาหนึ่งก้าน
แล้วรูดใบมะยมออกจนหมด

ยาวประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ

ว่าเวลาโดนก้านมะยมตี
บนผิวหนังลักษณะมันจะเป็นยังไง
เหมือนกับรอยบนตัวน้องชมพู่ไหม

ครับ เออ มีรอยไหม ไหนวะรอยอยู่ไหนวะ มีมีมี

เดี๋ยวก็จะบอกเนี่ยครับเป็นร่องรอยชี้ไปใช่ไหม

โอ้โหลอยขึ้นทันทีเลยนะคะเนี่ย

เนี่ยขึ้นเห็นเป็นเส้นยาวเลยค่ะ

คือย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะคะเราไม่ได้มาทรมานนักข่าวคุณผู้ชมดูนะ
คือเราต้องการกิติศักดิ์ยินยอมแล้ว
เขาก็อยากจะทดสอบให้ดูว่าร่องรอยของการถูกก้านมะยมตีบนผิวหนังมันเป็นแบบนี้
เผื่อผู้รู้เผื่อตำรวจหรือว่าใครที่มีความรู้ด้านนี้เนี่ย
ลองไปวิเคราะห์สิว่ามันเป็นไปได้อย่างที่คุณอัจฉริยะเขาพูดจริงหรือเปล่า
คนตีนี่ก็นักข่าวเราไหมคะ ใช่นักข่าวเราไหม

ยังไม่ได้อย่างนี้ แค่นี้เอง แค่ข้อ ก็ใช้มัน จะ ตีแรงหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งสองสาม มันไม่ขึ้นแนว
มันไม่เจ็บหรอกมดกัดเจ็บกว่าเอามือขึ้นสูง ๆไม่ไม่ต้อง นับ สาม
เอาเอา record แล้ว record แล้ว หนึ่งสองสาม มีรอยไหม
มีมีมี ไหนวะรอยอยู่ไหนวะ รอยอยู่ไหน คุณผู้ชมครับ
และนี่ก็คือรอยก้านมะยมนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราให้ทีมงานอะ
ใช้ก้านมะยมตีใส่ผมมาแล้วร่องรอยก็จะปรากฏเป็นแบบเนี้ย
เป็นรอยยาวแดงแดงนะครับซึ่งรอยเนี้ยเราก็ไม่รู้นะครับว่า
จะตรงกับที่นายอาชญะตั้งข้อสงสัยว่าพบบนตัวน้องชมพู่ว่า
เป็นร่องรอยของการถูกก้านมะยมเขี้ยนตีนะครับ อ่าถ้าถูกก้านมะยมตีจะเป็นรอยแบบนี้
นะครับส่วนประเด็นที่นายอัจฉริยะเขาเปิดประเด็นเอาไว้เนี่ย
เราไปถามลุงพลนะวันนี้ไปเจอลุงพลนะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงพลไปร่วมงานของหมู่บ้านกกอกนะฮะนี่ฮะ
งานโครงการสารไทยใจหนึ่งเดียวสร้างความสามัคคีปรองดอง
ชุดชุมชนสัมพันธ์ขุนด่านกอรมนนี่ฮะลุงพลก็ไปด้วย
นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่นะครับอ่า
ชาวบ้านจากบุรีรำก็มาด้วยนะฮะวันนี้ มาหาลุงพล
ให้กำลังใจลุงพลนะครับมาผูกข้อไม้ข้อมือให้กับลุงพล

วันนี้ดีกว่าเขา ดีกว่าเขา หัวหน้าพ้น เลย วันนี้ให้เจ้าเป็น เอาบัก ใหญ่ๆโลด โอ้ ยเนาะน่ะ เป็นอันนี้เออ เป็นคน ดีล่ะ รักษา เอ็นบ่ได้อัน นี้บ้านเฮาได้กับหมองอื่นกับประเทศไทยคือเก่าล่ะคนดีของชาติบ้านเมือง รักษาบ้านรักษาเมืองรักษาพี่สาน้อง จิต อาสาคือผมนี่ ละครับ ผู้ก่อการดีคือผม คือกันครับผงผาง ทำจริง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ชั่วลายเอาให้คนอื่นไปคนใดเขาชอบ
แต่ว่าพวกเรา เป็นคนดี
คนดีต้องทำดีตลอด

สวัสดีครับ ให้ท่าน รักษาประเทศชาติบ้านเมืองเรา

ติไปด้วยเลยนะครับคุณกิติศักดิ์ได้ถามลุงพลนะครับ
เกี่ยวกับที่นายอัจฉริยะออกมาระบุว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่หลานสาวเนี่ย
ก็เพราะว่าถูกก้านมะยมตีจนช็อกจนเสียชีวิตนะแล้วก็มีร่องรอยอยู่ที่ตามร่างกาย
ลักษณะถูกตีถูกทรมานจนเสียชีวิต ลุงพลบอกว่าคงไม่สามารถระบุได้ว่าน้องชมพู่เนี่ย
จะถูกตีหรือว่าถูกอะไรยังไงหรือไม่เชื่อว่าทั้งหมดเนี่ย
ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเก็บข้อมูลหลักฐานไปหมดแล้วนะฮะ
ส่วนที่บ้านลุงพลที่มีต้นมะยมมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน
ลุงพลบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ตัวเองก็ไม่เคยถูกกั้นมะยมตีด้วย
ไม่เคยตีหลานด้วยก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นรอยยังไง
มันจะเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงแล้วตอนที่ไปพบศพน้องชมพู่
ลุงพลก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากตอนนั้นก็มืดก็ค่ำแล้ว
ก็เห็นแค่ที่เท้าของหลานเนี่ยมีอาการคล้ายห้อเลือดมีรอยที่หน้าแข้งที่หลังแขน
ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ไม่ได้สังเกตว่ามีรอยตีหรือไม่
เราก็ถามว่าเอาแล้วเรื่องที่มีการระบุว่าเด็กอาจช็อกนะเสียชีวิต
เพราะว่าช็อกเพราะถูกทรมานเนี่ยแล้วน้องเนี่ยมีลักษณะมือเกร็งนะ
เหมือนกับตกใจจนเสียชีวิต ลุงพลบอกว่า คาดว่าน้องชมพู่หลานสาวเนี่ย
ก่อนจะเสียชีวิตคงเกิดความหวาดกลัวอย่างหนัก
เพราะว่าหายจากบ้านไปสี่วันนะคือสามคืนสี่วันสิบเอ็ดถึงสิบสี่พฤษภาคม
แล้วปกติน้องชมพู่จะอยู่กับญาติญาติเท่านั้นจะอยู่ที่บ้านเท่านั้น
ช่วงที่หายไปเนี่ย ในช่วงกลางคืนเนี่ยนะ คือต่อให้เป็นผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ในภูเหล็กไฟ
ยังกลัวเลยในป่าในเขานับภาษาอะไรกับเด็กวัยสามขวบอย่างน้องชมพู่
เพราะว่าผมก็ไม่รู้ เราไม่รู้ว่า เหตุการณ์แบบนี้
ภาพอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้มันเป็นยังไงเราไม่รู้เพราะเราไม่มีความรู้
ผมเชื่อว่ามันก็มีแค่พิสูจน์หลักฐานนะครับกับนิติเวศที่เขาน่าจะให้คำตอบดี น่าตอบได้ ส่วนเรื่องรอยเนี้ยรอยเหมือนอาจจะเป็นรอย รอยที่ถูกก้านมะยมตีตรงนี้ครับผม
มันคงไม่ระบุได้ขนาดนั้นมั้งครับว่าจะเป็นอะไรตีครับ
ผมเชื่อว่าพิสูจน์หลักฐานเขาน่าจะเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วแหละครับ เอา อย่างบ้านลุงนี่คือมีต้นมะยมไหมครับผม
มีครับมีที่บ้านมี ก็ต้นหนึ่งครับอยู่ที่บ้านครับครับบริเวณหน้าบ้านครับ
หน้าบ้านหน้าบ้าน ส่วนที่ว่าน้องชมพู่เนี่ยมีการว่า มือเกร็งอ้าปากค้าง
อาจจะตกใจแล้วก็อาจจะแบบเสียชีวิตจนตกใจแบบว่าแล้วก็เลยเสียชีวิตอยู่ในท่ายืน
เพราะมันมีแบบเลือดลงไปที่เท้าอะไรแบบนี้ในความคิดเรามันมีพอจะเป็นไปได้ไหมครับ
ผมว่า ชมพู่น่าจะอยู่ในอาการหวาดกลัวอะไรสักอย่างเพราะว่าน้องหายไปตั้งสี่วัน
เราเคยดูแลหลานนะเนอะถ้าเป็นกลางวันเนี่ยเขาอยู่กับพ่อแม่กับลุงกับป้ากับญาติญาติอะ
ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยแล้วเขาอยู่กับใครล่ะเขาเขากลัวไหมตอนกลางคืนอะ
เราไม่รู้ไงเพราะว่าตอนคืนที่น้องหายไปเนี่ย ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็กลัวเหมือนกันนะครับ
ส่วนป้าแตนนะครับป้าแตนคุณป้าของน้องชมพู่ภรรยาลุงพลนะครับ
อ่าบอกว่าเรื่องที่น้องชมพู่ถูกก้านมะยมตีจนเสียชีวิตเนี่ย
แตนมองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะค่ะอ่าป้าแตนบอกว่าคงไม่มีใครหรอก
จะถูกก้านมะยมตีจนตายอะนอกจากจะเอาก้านมะยมหลายหลายอันมากำเป็นมัดเนี่ย
อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ร่องรอยที่พบที่ศพของน้องชมพู่
ก็ไม่รู้ว่าใช่ก้านมะยมตีหรือเปล่าแล้วถึงแม้ว่าที่บ้านของป้าแตนกับลุงพล
จะมีต้นมะยมก็ไม่กังวลนะฮะว่าจะถูกโยงไปถึง
เพราะเกือบทุกบ้านเขาก็ปลูกต้นมะยมกันหมดอันนี้ป้าแตนบอกนะฮะ
ที่นายอัจฉริยะมองว่าน้องชมพู่อาจจะช็อกตายเพราะเกร็งมือตาเหลือก
แตนบอกว่าป้าก็ไม่ได้เห็นภาพกับตานะแต่เวลาที่โกรธเนี่ย
เวลาที่น้องชมพู่เขาโมโหเขาก็จะมีพฤติกรรมลักษณะกำมือขึ้นมาอยู่แล้ว
กระทืบเท้าแบบเด็กหากมีความโกรธ ถ้า จะบอกว่า ไม่ให้ทำอะไรเนี่ย
ก็ทำตาเขียวใส่คิดว่าการเสียชีวิตของหลานก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้บ้างก็ได้
หลานอาจจะโกรธหรือว่ากลัวหรือไปเจออะไรเข้าสักอย่างหนึ่ง
ก็เลยมีพฤติกรรมก่อนจะเสียชีวิตออกมาแบบนั้น
แตนบอกว่าก็ไม่รู้ว่าอาการของน้องแบบนั้นเนี่ยจะมีคนทำให้ไม่พอใจก่อนจะเสียชีวิตหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องไปถามคนในครอบครัวน้องชมพู่ถึงจะตอบได้ดีกว่า
แต่ที่ผ่านมาป้าแตนยืนยันว่าตามใจน้องชมพู่ทุกอย่างนะ
สิ่งที่นายอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้
ถ้าหากจะช่วยให้สามารถจับคนร้ายตัวจริงได้สักที
มะยมตีน่ะป้าว่าไม่ถึงกับหลานต้องตายไหม
มันเล็กเอง แล้วก็ ดูได้ชัดเจนว่าเป็นก้านมะยมจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เขารู้อะไรอย่างนี้เขาอาจจะวินิจฉัยของเขาอะไรอย่างนี้
แล้วแต่ความคิดเขาถ้ามันนำความคิดที่เขานำออกมาแต่คนแต่ละคนเนี่ย
รวมกันแล้วจับผู้ร้ายได้ก็ยินดีให้เขาคิดอย่างนั้นแหละ
จะจะเป็นยังไงไม่พอจงไม่พอใจอะไร จริงๆอะเหรอ ครับผม

ก็ไม่ได้ว่าอยู่กับหลานบ่อยในช่วงที่โมโหอะไรอย่างนี้นะ

อยู่กับป้าไม่มีดุป้าหอมอย่างเดียวแหละ

แค่ร้องแล้วป้าก็หาอะไรให้มันหยุดร้องแล้วมีร้อง
มาบ้านป้าไม่เคยมีร้องบอกตรง
จะตีจนช็อกตายอะไรนะเพราะไปทำคงทำผิดทำหนงทำหนูอะไรคง

อะไรสักอย่างที่ที่ตามจับคนที่ทำร้ายหลานป้าได้นะ
ก็ให้แกทำตามความคิดของแกเลย

จะมีนายศิระเจนจาคะประธานคณะกรรมธิการ
ที่จะลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกนะฮะบอกว่าต้องการที่จะไปเจอครอบครัวของน้องชมพู่
เจอชาวบ้านไปสอบถามว่าเออมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากฝ่ายไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้างหรือไม่
เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับ
ที่ทางลุงพลเองป้าแตนเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
อาจจะได้มาเจอเจอพร้อมกันเพราะว่าคณะกรรมธิการจากสภาที่กรุงเทพมาเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้ป้าแตนบอกว่าถ้าเจอกันในวันพรุ่งนี้ก็พร้อมจะพูดจะคุยกับคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
แต่ถ้าอีกฝ่ายไม่พร้อม ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ก็ดีครับถ้าท่านจะ กรุณามาที่บ้าน ก็ดีครับชาวบ้านเขาจะได้มีกำลังใจ ชาวบ้านเขาจะได้มีกำลังใจแล้วถ้าหากเราเราเจอเขาเราพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับพ่อแม่ชมพู่ไหมครับ ก็ได้ครับคุยได้ครับถ้าเขาคุยก็คุยได้ ถ้าสมมุติมีการพูดคุยกันเนี่ยคำแรกที่อยากจะพูดคุยทักทายกันนี่อยากจะพูดคุยอะไรครับ มันเดาไม่ได้พี่มันอยู่ที่ว่า
เขาจะคุยกับเรายังไง คุยแบบไหน

ใช่ก็มันไม่ได้ว่าเป็นยักษ์เป็นมารอะไรกันขนาดนั้นนะ
ถ้าคุยก็คุยมันก็ดีไม่ใช่เหรอ
สมมุติถ้าสมมุติ เขาไม่มาหรือเขาไม่

เขาไม่คุย ก็เฉยไปก่อน
เพราะว่าป้าก็บอกทุกครั้งแล้วว่าก่อนอันนี้ป้าก็เป็นคนคุยคนคุยคนคุยตลอดไง
ถ้าวันนี้เขาจะคุยกับเราเขาก็คุยแล้ว
เพราะป้าไม่ได้มีอะไร เจ็บครั้งเดียวก็ลุกขึ้นได้
ก็เขาจะคุยป้าก็คุยป้าเป็นพี่เลย
เขาจะคิดยังไงหรือคนอื่นจะคิดยังไงป้าไม่ได้สนใจหรอก
ครอบครัวนี่มันสำคัญนะไม่ต้องเป็นคนนอกหรอก
เท่ากับว่าตั้งแต่คุณแม่น้องชมพู่ออกมาตั้งข้อสงสัยลุงพลอย่าง

ได้คุยกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าเอะอะไรก็ไปถามแต่ลุงพลป้าแตน
ไม่จริงนะคะเรื่องกรณีประเด็นใหม่ของคุณอัจฉริยะเนี่ยเราถามให้ทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวมีนาแตด้วยมาดูพ่อแม่น้องชมพู่กันก่อนกันแล้วกัน
นาริสอยู่กับพ่อแม่น้องชมพู่นะคะก็ถามคุณแม่น้องชมพู่แหละว่า
แม่ไม่ได้ดูแล้วใช่ไหมที่คุณอัจฉริยะเขาออกมาเปิดประเด็น
ที่บอกว่าน้องน่าจะถูกทรมานจนตายถูกตีด้วยก้านมะยมจนตาย
อ้างอิงจากรอยแผลอ้างอิงจากผลการชนะสูตรศพน้อง
แล้วก็บอกว่าให้ตัดประเด็นทิ้งไปเลยเรื่องที่ว่าน้องเดินขึ้นเขาไปตายเองเนี่ย
ถามแม่ว่าแม่คิดยังไงแม่เห็นด้วยกับคุณอัจฉริยะไหมครับ
แม่บอกแม่เห็นด้วย แม่เห็นด้วยเรื่องที่ว่าน้องไม่ได้ขึ้นไปตายเองบนเขา
แต่เรื่องก้านมะยมตีไอ้เรื่องโดนตีจนตายอะไรเนี่ยแม่บอกโอ้โหไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่น่าจะมีคนร้ายที่ไหนเขาใช้วิธีการลงมือฆ่าน้องด้วยการใช้ก้านมะยมตีจนตายหรอก ครับ
แม่บอกว่าใช้วิธีอื่นง่ายกว่าไหมถ้าจะฆ่าเด็กเนี่ยเอาจริงเพราะถ้าใช้ก้านมะยมตีทีแรกเนี่ยชมพู่ร้องไห้จ้าแล้ว
และถ้าลองลงมือตีแบบนั้นต้องตีกี่ทีเหรอตีครั้งแรกถ้าชมพู่ร้องไห้ขนาดนั้นต้องมีคนได้ยินเสียงชมพู่ร้องแล้ว
แถมบ้านแม่เองอะมีแต่ต้นมะม่วง ไม่มีต้นมะยมอะไรกับใครเขาหรอกเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าแม่ตีลูกหรือเปล่าพ่อตีลูกหรือเปล่าพ่อแม่ทำเองหรือเปล่าเนี่ยเลิกคิดไปได้เลย ครับ
แม่ไม่เคยลงโทษน้องแบบนั้นถามว่าเคยตีชมพู่มากที่สุดเนี่ยแม่ก็ใช้มือตีที่หน้าแข้งของน้องเล็กน้อยตีนิดเดียวน้องก็ร้องไห้แล้ว เพราะฉะนั้นแม่ว่าไอ้เรื่องการวิเคราะห์เนี่ยของคุณอัจฉริยะเนี่ยแม่ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ อืม
ตีด้วยก้านมะยมจนตายใช่ไหม ต้องตีขนาดไหนถึงจะตาย
แม่ก็ ไม่ห้ามใครในในการที่จะออกความคิดเห็นนะแต่ความคิดเห็นของแม่คือถ้าเราจะตีเด็กสักคนนึงจนตายด้วยก้านมะยมมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่มันไม่น่าจะใช่ตายด้วยก้านมะยมหรอกค่ะ ความคิดของแม่นะ แต่แม่ก็จะไม่ก้าวก่ายคนอื่นเขา
แล้วปกติบ้านเรามีก้านมะยมไหมครับ ไม่ค่ะ

ไม่พูดนะเดี๋ยวเขาเสียหาย ให้หาเอง ถ้าทุบหรือทุบตีทรมานจนตายแม่คิดว่าแพทย์น่าจะตรวจอะไรได้เยอะกว่านี้ค่ะ
แม่ก็ยังเชื่อคำของแพทย์ ค่ะก็

ไม่แรงหรอกค่ะแม่แค่ใช้มือตีที่แข้งน้องน่ะที่น่อง

ค่ะก็ร้องแล้วเพราะว่าน้องไม่พอใจ

เจ็บไม่เจ็บก็ร้องค่ะแม่ไม่มองว่าโดนตีจนทรมานตาย
ถ้าให้แม่คิดแม่คิดว่าถ้าโดนทรมานตาย

ก็อาจจะเป็นไปได้แต่น่าจะไม่ใช่ด้วยการตี

ก็ผลแพทย์บอกว่าน้องไม่โดนทำร้าย
คือแม่บอกว่าคุณอัจฉริยะจะเปิดประเด็น
หรือว่าจะวิเคราะห์อะไรเนี่ยเป็นสิทธิ์แม่ไม่ก้าวไก่

และถ้าอยากจะลงที่บอกว่าจะลงพื้นที่มาเพื่อคลี่คลายคดีนี้ด้วยเนี่ย
แม่ก็ยินดีต้อนรับนะแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับมุมมองต่างที่เอามาวิเคราะห์
เพื่อที่จะช่วยพยายามหาคำตอบในเรื่องนี้

เอาเป็นว่าแม่ขอเชื่อผลที่ตำรวจแล้วก็แพทย์จากโรงพยาบาลตรวจสอบมามากกว่า
แม่ขอเทความเชื่อไปทางนั้นมากกว่า
ส่วนประเด็นเรื่องที่นายศิราเจนจาคะประธานกรรมธิการที่จะเดินทางมาพรุ่งนี้พร้อมกับคณะ

เพราะว่าเห็นว่ามีคนร้องเรียนว่าตำรวจทำงานหล่าช้า

งบประมาณหมดไปสองล้านกว่าบาทแล้วเนี่ย
เรื่องนี้แม่บอกว่าก็ยินดีต้อนรับท่านสอสอเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับท่านศิระแล้วก็อยากให้ท่านลองขึ้นไปพิสูจน์ดูก็แล้วกัน
บนภูเหล็กไฟว่าเด็กสามขวบเดินขึ้นไปเองได้ไหม
ถ้าจะมาที่บ้านกรอกทุกคนก็น่าจะต้อนรับอยู่ค่ะ

อยากให้อยากให้ขึ้นเขาไปด้วย
จะได้รู้ว่าน้องลำบากแค่ไหน
ส่วนพ่อน้องชมพู่เองหลายคนบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าพ่อออกสื่อเลย

ได้มานะคะเราไปคุยกับพ่อมาเหมือนกันนี่ค่ะ
ก็ถามพ่อประเด็นนี้เหมือนกันเลยค่ะ

ถือเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะมองนะ

ถ้าน้องถูกตีถูกทรมานจนตาย

แล้วทำไมผลตรวจชนะสูตรของแพทย์
ถึงไม่ระบุว่าน้องถูกทำร้ายจนตายล่ะ
คือถ้ามันเป็นแบบที่คุณอัจฉริยะวิเคราะห์จริง
ตำรวจกับหมอน่าจะรู้เรื่องนี้ได้ไม่ยาก

คุณอัจฉริยะต้องมาลงมือวิเคราะห์เองหรอก
ส่วนที่นายอัจฉริยะตั้งคำถามใช่ไหม

คนเป็นพ่อทำไมวันที่เจอรองเท้าน้องไม่ยอมขึ้นไปหาน้องที่เป็นลูกแท้ล่ะ
ถ้าเป็นตัวเขาเองเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อไปหาน้องให้ได้

ใครที่ไม่ได้เป็นพ่อกับแม่ในวันนั้นจริงไม่รู้หรอก

ตลอดสี่วันพ่อกับแม่ตามหาน้องทุกวัน
ข้าวปลาแทบไม่ตกถึงท้อง

ถามหัวอกคนเป็นพ่อว่าอยากขึ้นไปหาลูกหรือเปล่า
พ่อบอกอยากขึ้นไปมากไม่ใช่ไม่อยากขึ้น

ให้เดินขึ้นภูเหล็กไฟระยะทางเกือบสองกิโลมันไม่ไหวจริง

กลัวจะเป็นลมเดือดร้อนคนอื่นไปอีก
พ่อเองก็เสียใจนะที่ไม่ได้ขึ้นไปดูศพลูกด้วยตัวเอง
อยากขึ้นแต่ตาตากับยายไม่ให้ขึ้น

คือร่างกายตอนนั้นมันอ่อนปวกเปียกมันไม่ไหวแล้ว ใช่

รู้ว่าถ้าขึ้นไปก็อาจจะเป็นภาระอีกด้วย
ใช่แต่ใจจริงเราอยากจะขึ้นไปนะ
อดข้าวจาก สักสี่วัน
น้ำมันต้องไม่ค่อยกิน
แล้วก็เดินทั้งวัน แล้วก็ลองดู
คือตอนนั้นเราก็ยังเชื่อว่าเราไปไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหว

เพราะว่าผลแพทย์เขาไม่ได้บอกว่าโดนตีโดนทำร้าย
อ๋อพ่อยังเชื่อผลแพทย์ใช่ไหมครับ

เวลาตีน้องสมมุติทำโทษน้องส่วนใหญ่จะใช้ไม้อะไรตี

พ่อของน้องชมพู่ฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าถ้านายอัจฉริยะหรือว่าสสิระเจนจาคะ

ซึ่งถ้าทั้งสองท่านลงพื้นที่มาเองแล้ว

อยากให้ทั้งคู่เลยขึ้นไปที่จุดพบศพที่ภูเหล็กไฟ
จะได้เข้าใจอะไรต่างมากขึ้นนะคะ
ท่านผู้ชมครับเราไปถามณแตนะ
น้าชายของน้องชมพู่นะครับ

ว่าเขาคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ออกมาระบุว่าน้องชมพู่เนี่ย น่าจะถูกทำร้ายด้วยการตี
อาจจะตีด้วยก้านมะยมจนช็อกจนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เอาศพเนี่ยขึ้นไปทิ้งอำพรางที่ภูเหล็กไฟ
ณแตบอกว่าตั้งแต่ครอบครัวมีหลานก็คือน้องชมพู่เนี่ยนะ
เป็นหลานคนเล็กของครอบครัวขึ้นมาไม่เคยเห็นคนในครอบครัว
หรือแม้แต่กระทั่งพ่อแม่น้องชมพู่ใช้ก้านมะยมตีน้องเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เพราะว่าน้องชมพู่เป็นเด็กช่างพูดนะทำให้คนในครอบครัวรักแล้วก็เอ็นดู
เวลาที่น้องชมพู่เอาแต่ใจเนี่ยอย่างมากก็คือถูกดุก็เท่านั้นเอง
ณแตบอกว่าไม่เชื่อว่าน้องชมพู่จะถูกก้านมะยมตีจนเสียชีวิต
เพราะส่วนตัวนาแตเองก็ไม่เชื่อว่าก้านมะยมเนี่ยจะตีคนจนเจ็บถึงตายได้
ถ้าหากน้องโดนก้านมะยมจริงแพทย์ก็ต้องลงความเห็นไปแล้ว
ว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรยังไงนะต้องลงในผลการชนะสูตรศพของเด็กไปแล้ว
ถ้าก้านมะยมมาตีตีหลาน ผมว่า หลานคนนี้เป็นหลานสาวคนที่สองนะครับ
แล้วแกเป็นเด็กช่างพูดผมยังไม่เคยเคยเห็นน้าหรือพี่สาวคนไหนแบบ
เขาตีน้องเลยแม้แต่ตากับยายเนี่ย
ผมเห็นพี่เขาเลี้ยงลูกคนนี้ยังไม่เคยเห็นเขาตีลูกเลยนะ

ของหลานสาวมาเผยแพร่นะครับบอกว่าเรื่องนี้มันก็ไม่สมควรนะฮะ
เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้ทางครอบครัวน้องชมพู่ทุกคน
ยังไม่มีใครกล้าจะดูรูปของน้องชมพู่ในจุดในวันที่พบศพเลยนะแต่กลับเอารูปของน้องมาเผยแพร่แบบนี้เนี่ย
มันเหมือนกับเป็นการซ้ำเติมครอบครัว
น้องเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับบางครั้งก็ก็ต้องให้เกียรติทางญาติบ้างนะครับ
คือน้องเขาเสียไปแล้วขนาดภาพที่หลายหลายท่านเอาไปโพสต์เนี่ย
ทางญาติผมบางคนเขายังไม่ยังไม่กล้าดูเลย
มันเป็นการซ้ำเติมครอบครัวเรานะครับ
คือเราสูญเสียนะเราเป็นฝ่ายสูญเสีย
แต่ว่าคุณเอามาเล่นอย่างนี้โดยที่ไม่ให้เกียรติทางญาติเลย
เพราะฉะนั้นถ้าฟังในมุมครอบครัวของน้องชมพู่นะ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ลุงพลป้าแตน ณแตณแต
ไม่เชื่อว่าน้องชมพู่จะถูกกั้นมะยมตีจนเสียชีวิต
แล้วก็ยืนยันว่าที่บ้านไม่เคยมีใครเอาก้านมะยมตีน้องชมพู่ด้วย
แต่เรื่องนี้มีคนเชื่อคนนึงค่ะเชื่ออย่างสุดใจแล้วบอกว่ามันต้องใช่แน่
เนรนแอร์ค่ะ เนรนแอร์บอกโอ้โหเห็นด้วยเลยกับคุณอัจฉริยะ โอ้โห
นายหารรักษาจิตหรือเนรนแอร์คุณผู้ชมน่าจะยังจำกันได้นะคะ ครับ
จอมขมังเวศเนี่ยค่ะทุกวันนี้เขาก็ยังยังอยู่นะยังเปิดสำนงสำนัก
สำนักหมอดูไม่ได้ทำอะไรแบบเดิมแล้วเหมือนสมัยก่อนอะ
ก็ถูกดำเนินคดีพ้นโทษไปเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกฟังคุณอัจฉริยะพูดแล้วผมว่าเนี่ยศัยยศาสตร์
ล้วนครับเป็นไปได้เลยว่าชมพู่เนี่ยจะเสียชีวิตเชื่อมโยงกับ
พิธีทางศัยศาสตร์น้องชมพู่เกิดวันอังคารคนที่พวกเล่นศัยศาสตร์
เขาจะบอกว่าวันอังคารเนี่ยเป็นวันแข็งดวงวิญญาณถ้าเสียชีวิตด้วยความทรมาน
ถึงจะเฮียน ซึ่งคนที่ใช้ไม้มะยมทำร้ายน้องชมพู่จนตายเนี่ย
ก็ต้องมีวิชาอาคมในเรื่องวิชาสายเขมรนะต้องบริกรรมคาถา
ขณะที่ลงมือทำร้ายต้องใช้วิชาบังบดบังไพรไม่ให้ใครเห็น
ไม่ให้ใครได้ยินเสียงระหว่างที่ทำพิธีเพราะฉะนั้นตีน้องร้อง
คนก็ไม่ได้ยินเพราะเขาใช้วิธีใช้เวทมนต์คุณสัยต่างนานา
ครับ เนรนแอร์บอกว่ามั่นใจเหลือเกินมั่นใจว่า
ต้องมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงศัยศาสตร์แน่นอน
คนที่เรียนวิชาอาคมสายนี้เชื่อว่าดวงจิตน้องชมพู่จะถูกเรียกมาใช้งานได้
คล้ายคล้ายกับกุมารทอง สิ่งที่น่าสังเกตสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกตัดหายไป
เนรนแอร์บอกว่าในอดีตตัวเขาก็เคยเก็บผมจากศพผีตายโหงเพื่อเอามาใช้ตามความเชื่อที่ร่ำเรียนมา
ส่วนการที่พระใช้ก้านมะยมหรือไม้มะยมปะพรมน้ำมนต์เสริมสิริมงคล
นแอร์บอกว่ามันก็เอามาใช้ในด้านดีได้เหมือนกัน
พูดง่ายเหมือนมีดอะมีทั้งคุณทั้งโทษนั่นแหละ
อยู่ที่ว่าคนใช้จะเลือกใช้ด้านไหน
ตีด้วยไม้มะยมนี่ก็ต้องเอาไปบวงสวงแล้วขอมอะ ต้องตีด้วยไม้มะยม

เขาหากันนักหนาเอาแพร่ขึ้นผมไปทำทำอะไรเกี่ยวกับด้านศัยศาสตร์
ก็เอาจิตวิญญาณสิเอาแค่เส้นผมไปก็มาเอาจิตวิญญาณไปแล้ว
ก็ไปทำเกี่ยวกับศัยศาสตร์สะกดจิตวิญญาณเรียกใช้
สามารถเรียกใช้ได้เลยครับผมไม่ต้องเป็นกุมารทองครับผมคนที่ทำเนี่ยแหละครับผม
ครับเอาจิตวิญญาณมาอย่างเดียว
เหมือนมีดนะฮะมีมีมีดาบมันมีสองคมอะ ก็ ดี ครับ ถ้าเกิดไปทำเรื่องดีก็ ดี
ครับผมก็เหมือนรถเนี่ยครับไปทำเรื่องดีก็ดีไหมครับ
ไปหาเงินหาทองไปทำธุรกิจการงานก็ได้
ไปขับไปขายยาบ้าก็มีนะขับไปจี้ป้นฆ่าคุณก็ได้
แล้วแต่คนเราแล้วแต่การกระทำคนเลยกว่า
ครอบครัวไม่เชื่อไม่เป็นไรเนรนแอร์เชื่อค่ะ
อืมอ่าก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะในเมื่อยังรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์กันอยู่
อีกมุมนึงเขาก็พยายามจะหาความเชื่อทางหลักศัยศาสตร์
ว่าตามความเชื่ออะไรพวกนี้เข้ามาประกอบนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราจะไปต่อนะฮะเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
ถ้าจะไปดูเกี่ยวกับข้อมูลหลักฐานหรือว่าสิ่งที่เป็นประเด็นใหม่นะ
เดี๋ยวไปดูภาพกระท่อมหน่อยนะกระท่อมที่สวนยางพารานะครับ
เป็นกระท่อมที่คุณกิติศักดิ์ เคยไปสำรวจพื้นที่มา
กระท่อมตรงเนี้ยมันมีสองประเด็นนะประเด็นแรกก็คือ
มีชาวบ้านบอกว่าในคืนวันที่สิบสองพฤษภาคมน้องชมพู่หายไปคือเช้านะ
คือประมาณสายเก้าโมงกว่าถึงสิบโมงเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคม
คืนสิบสองพฤษภาคมเนี่ย มีชาวบ้านบอกว่า บ้านเขาอยู่แถวเนี้ย
แล้วสุนัขเนี่ยมันเห่าเห่าเสียงดังแบบผิดปกติ
เหมือนเห็นคนแปลกหน้าอืมแล้วก็เห่ามาทางกระท่อมหลังเนี้ย
เนี่ยฮะตอนกลางคืนนะค่ะเช้าวันรุ่งขึ้นอ่า
ได้ไปเจอป้าแตนภรรยาลุงพลก็คุยกันเรื่องหมาเห่าอ่า
แล้วก็มีคนบอกคนทักออกมาว่าเออสงสัยคนร้ายเอาน้องชมพู่มาคืนหรือเปล่า
แต่เห็นหมาเห่าก็เลยไม่กล้าเอามาคืนอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะพาเด็กขึ้นไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟหรือเปล่า
นี่นะฮะ อีกประเด็นนึงก็คือมีข้อมูลจากชุดสืบสวนบอกว่า
กระท่อมในสวนยางพาราตรงนี้เนี่ยนะฮะ อาจจะเป็นจุดที่คนร้าย
ไปพาตัวน้องชมพู่มาค่ะอ่าแล้วไม่รู้ว่าระหว่างนั้นเนี่ยนะ
สายสิบเอ็ดพฤษภาคมมาถึงคืนวันที่สิบสองพฤษภาคมที่สุนัขเห่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าตอนนั้นน้องชมพู่จะ ตกอยู่ในสถานะแบบไหนอะไรยังไงนะ
ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนะแต่เอามาพักไว้ตรงนี้ก่อน
เอามาเป็นจุดพักตรงนี้ไว้ก่อน พาน้องชมพู่มาเก็บมาซ่อนไว้ตรงนี้
ก่อนจะหาโอกาสพาขึ้นไปทิ้งเอาไว้ที่ภูเหล็กไฟอีกทีหนึ่ง นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
คำถามก็คือว่าสวนยางพาราตรงนี้อยู่ที่ไหน ถ้าจะวัดระยะทางจากบ้านน้องชมพู่มาเนี่ย
ห่างประมาณเกือบสามร้อยถึงห้าร้อยเมตร ถ้าจาก บ้านของคนที่ใกล้ที่สุดเป็นชาวบ้านแถวนั้น
ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าสมมุติว่าชื่อพ่อแบม
อยู่ห่างห้าสิบเมตรบ้านหลังเนี้ยที่มีสุนัขแล้วเขาบอกว่าสุนัขบ้านเขาเห่า
เห่าเสียงดังมาทางกระท่อมหลังนี้ ถ้าสวนยางพาราตรงนี้แล้วมีกระท่อมหลังนี้นะฮะ
ที่เขาไว้พักเวลาที่เขามากรีดยงกรีดยางกันเนี่ยข้ามถนนไป
ฝั่งตรงข้ามคือบ้านลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ห่างกันหนึ่งร้อยเมตร
เพราะฉะนั้นงานมันก็เลยงอกมาที่ลุงพลเพิ่มอีกประเด็นหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ก็ถูกตั้งข้อสงสัยอยู่แล้วตอนนี้ก็เลยถูกมองว่า
เอ๊ะหรือว่าลุงพลบ้านก็อยู่ใกล้ใกล้อืม
คืนวันนั้นสิบสองพฤษภาคม ลุงพลแอบพาน้องชมพู่
มาเก็บมาซ่อนไว้ที่กระท่อมหลังนี้หรือเปล่า ค่ะ แล้วถึงพาขึ้นไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟ
นี่คือคำถามที่ติเลยนะฮะคุณกิติศักดิ์ของเราเนี่ย
ไปถามลุงพล ลุงพลบอกว่าคืนวันที่สิบสองพฤษภาคมเนี่ย
ถ้าจะถามว่าผมอยู่ไหนวันนั้นช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็น
ผมขึ้นไปบนภูเหล็กไฟไปกับลุงค่ายแล้วก็นายสัตยา
ไปตามหาน้องชมพู่ไปกันสามคนแล้วกลับลงมาตอนประมาณสามทุ่ม
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าสุนัขมันเห่าตอนไหนที่ว่าเห่าเนี่ยใครก็ไม่รู้
เป็นคนแปลกหน้าเข้ามาแถวกระท่อมเนี่ยลุงพลบอกว่าขึ้นภูเหล็กไฟห้าโมงเย็น
ลงมาสามทุ่มวันที่สิบสองพฤษภาคม ส่วนเรื่องกระท่อมในสวนยางพารากระท่อมนั้น
สวนยางพาราเนี่ยเป็นของหมอหงอยู่ตรงข้ามบ้านลุงพล
ก็เลยมีการสงสัยกันว่าเอ๊ะตำรวจเขาก็มองว่าคนร้าย
เอาน้องชมพู่มาซ่อนตรงนี้หรือเปล่าเพราะวันนั้นช่วงที่หาน้องชมพู่กันนะ
เชื่อไหมไม่มีใครเข้ามาดูที่กระท่อมหลังนี้เลย เดินผ่านยังมี อืม เออ
แต่ไม่ได้แวะมาดูเลย คือไม่เอกใจไม่ได้สงสัยไม่ได้รู้สึกตังกิดตะหวงใจอะไรเลย
ก็เขาก็อาจจะคิดว่าไม่น่าจะมาเก็บเด็กไว้ตรงนี้อืมซึ่งอาจจะไม่มีก็ได้ไง
ใช่ไหมหรืออาจจะมีก็ได้เราก็ไม่รู้แต่ตำรวจบอกว่ามันเป็นกระท่อมที่เป็น
เป็นจุดที่อาจจะต้องสืบสวนใหม่เพิ่มเติมเนี่ย ข้างในก็จะเป็นสภาพอย่าง ค่ะ
มีหลังคานะฮะมีผนังสังกษีมีห้องเดียวไม่มีประตู
มีเตียงมีที่นอนมีผ้าห่มอะไรพวกนี้แต่ยุงเยอะมากนะติบอก
ลุงพลบอกว่าถ้าตำรวจจะสงสัยว่าคนร้ายพาน้องชมพู่มาซุกซ่อนไว้ตรงนี้ก่อน
ก่อนนำขึ้นไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้
เพราะกระท่อมหลังนี้มันอยู่ในสวนยางพาราก็จริงแต่มันอยู่ติดถนนเลยอืม
ข้ามถนนก็ถึงบ้านลุงพลแล้วอะ ก็ตอนนั้นที่เราให้นักข่าวลองเดินดูอะ
นาทีครึ่งก็ถึงแล้ว ห่างกันแค่หนึ่งร้อยเมตรอืมนะ
ส่วนวันนั้นนะในช่วงที่ค้นหาน้องชมพู่กันเนี่ยนะ
จะมาหาตรงกระท่อมเข้ามาดูในกระท่อมหรือเปล่านะ

วันที่สิบสองนี้ตอนตอนเย็นใช่ไหมพี่ตอนเย็น
ถ้าตอนเย็นก็ช่วงประมาณห้าโมงกว่าเนี่ยมั้งห้าโมงเกือบหกโมงเนี่ยมั้ง
ที่ขึ้นไปหาชมพู่บนภูเหล็กไฟกับลุงคล้ายกับ นายสัตยาปู่ฝ้าย
เราไปกันสามคนครับครับก็ลงมาจากภูประมาณ
เกือบเกือบสามทุ่มเห็นลุงคล้ายบอกว่าเกือบสามทุ่ม
เกือบสามทุ่มวันนั้นเราได้ยินเสียงอะไรไหมครับ?
กระท่อมกระท่อมในสวนยงสวนยาง ผมไม่ได้ขึ้นไปทางนู้นครับ
ผมไม่ลงนั้นเพราะว่าลงมาก็ลงมาตรงแถว
ใกล้สวนยางข้างบนอะตรงแทงน้ำอะถ้าว่าเขาเอาไปพักตรงนั้นอะ
ผมว่ามันน่าจะเห็นแล้วแหละ คนก็น่าจะเห็นแล้วแหละสักพักนึงเพราะ
เพราะกระท่อมน่ะมันติดทางเลยนะ มันติดถนนเลยนะ
แล้วมันไม่ได้ลกด้วยตอนนั้นมันไม่ได้ลกนะ
เดี๋ยวนี้มันจะลกหน่อยก็คือย่ามันขึ้นฝนตกย่ามันขึ้น
วันที่สิบเอ็ดได้มีการ มีการค้นหาบริเวณ ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่รู้ สวนยางนั้นมีการ ไม่รู้
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าใครออกหาตรงไหนบ้างส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะวิ่งหาหมอธรรมหมออะไรมากกว่า
เราก็ถามป้าแตนต่อนะครับภรรยาลุงพลนะครับ
ว่าเออสิบสองพฤษภาคมคืนวันนั้นน่ะเห็นเขาว่าป้าแตนได้ยินเสียงหมาหอนหมาเห่า
ที่บ้านแถวกระท่อมสวนยางเนี่ยเออมันเป็นยังไงกัน
แตนบอกว่าไม่แน่ใจช่วงเวลานะจำได้ว่าช่วงกลางคืนหมามันเห่า
เห่าไปทางกระท่อมหลังนั้นเห่าสักพักนึงคืนวันที่สิบสองพฤษภาคม
วันนั้นป้ายังมาส่องดูตรงแผ่นแสลนที่ใช้ปิดบ้านเลยนะ
บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ยก็พยายามจะมองไปดูว่าจะมีใครหรือเปล่า
อะไรยังไงนะแต่มันมืดนะก็เลยมองไม่เห็นใครนะครับ
แตนบอกว่าไอ้ช่วงเวลานั้นเนี่ยที่ว่าหมาเห่าแล้วก็ไปดูว่าเออ
มีอะไรใครอยู่ตรงไหนในกระท่อมหรือเปล่าเนี่ยแล้วลุงพลอยู่ที่ไหน
แตนบอกว่าตอนนั้นลุงพลนอนอยู่ที่บ้านนะ ส่วนเรื่องที่ พ่อแบมที่อยู่
แถวนั้นบอกว่าป้าแตนเนี่ยมาบอกกับพ่อแบมที่เจอกันตอนช่วงเช้าสิบสามพฤษภาคม
ว่า คุยกันเอ๊ะได้ยินหมาเห่าหรือเปล่าแล้วป้าแตนบอกว่าเออสงสัยคนร้าย
จะเอาน้องชมพู่มาคืนมั้งเรื่องนี้ป้าแตนบอกว่าป้าแตนไม่น่าไม่น่าจะได้พูดนะ
วันนั้นป้าที่ป้าวันที่หมาเห่าน่ะอันนี้มันเห่ามันนอนอยู่ในบ้านใต้ท้องรถนี่แหละมั้ง
มันก็เห่าแหละป้าก็ลุกขึ้นมาดูมันเห่าไว้นักหนาเห่านานสักพักนึงแล้วแหละ
ป้าก็ลุกขึ้นมาดูแล้วก็ก็คือมันมืดอะป้าก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกอยู่ตรงหลังม่านสีดำบ้านป้าเห็นไหม
ก็ส่องอยู่ตรงนั้นแหละก็เพ่งอยู่เหมือนกับถ้าตาเรามันชินกับความมืดบางทีมันอาจจะมองเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มองไหนก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่มันจะเห่าอะไรอย่างนี้
แล้วมันก็มีหมาตัวอื่นก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะ
มันก็เห่าไปไปทางบ้านนั่นแหละบ้านพ่อแบมนั่นแหละ
แล้วก็สักพักนึงมันก็ค่อยเงียบไปหมาเขาแบบเงียบก็เงียบกันไป
ยังคิดไม่ออกหรอกเพราะว่ากรณีหมาเห่านี่จู่มันโผล่ขึ้นมาไง ก็ค่อยนึก อะแล้วเห็นว่าวันรุ่งขึ้นสิบสาม ก็ได้คุยกับพ่อแบมแล้วก็บอกเออคนร้ายอาจเอาเด็กมาคืนมาคืนได้ตรงเนี้ยเร็งยังไงครับ พ่อแบมก็บอกสิบสามเหรอ อืมอันนี้ป้า เช้าสิบสามครับผม
ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าได้คุยกับแกคงจะเป็นที่บ้าน
งานนนุษย์นะที่บ้านงานชมพู่นะ ไม่รู้ว่าวันไหนแต่ยังกางเต็นท์อยู่ วันไหนครับ
ก็คุยกันเรื่องหมาเห่าแล้วแกก็บอกว่า
เหมือนกับว่าเออวันนั้นน่ะ
หมาก็เห่าบ้านค่อยเหมือนกัน

อ่านี่แหละฮะอันนี้คือ
เรื่องของกระท่อมกับเสียงสุนัขเห่า

เราก็พยายามตามหาคำตอบ

อีกหนึ่งประเด็นเรื่องเศษผ้าสีม่วง

ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านกรอกประมาณสักแปดร้อยเมตร

ลักษณะเนี่ยคือมันมีร่องรอยการถูกเผา

แต่ว่าผ้าเนี่ยมันเริ่มติดกับหิน

ตรงพื้นที่นี้มาประมาณนึงแล้วเหมือนกัน

ผ่านแดดฝันผ่านฝนมาบ้างแล้ว

เอ้ยจำได้นะตอนแรกอะ

น้องใส่กางเกงวอร์มสีม่วงแถบขาว

ปรากฏว่ากางเกงสีม่วงยังอยู่ที่บ้าน

กางเกงที่เจอคือกางเกงสีแดงลายการ์ตูน

จับพิรุษว่าเอ๊ะมันทะแม่งทะแม่งหรือเปล่า

จะเกี่ยวอะไรกับเรื่องน้องชมพู่ไหม
มันคือกางเกงวอร์มของน้องหรือเปล่า

มันคือการจัดฉากเพราะมันก็มีข้อ
น่าสังเกตตรงที่ว่ากางเกงของน้องอะ

กางเกงไม่เลอะเลยไม่ได้มีร่องรอย
การปัสสาวะอุจจาระอะไรใดเลย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่จุดพบเศษ

แต่คราวนี้ไม่ได้ไปมือเปล่าแล้วนะคะ

เทียบกันให้เห็นชัดเลยว่า
มันเป็นลักษณะแบบเดียวกันไหม

ถ้าเราเทียบด้วยสายตานะคุณผู้ชม

ถ้าดูจากสายตาเทียบกันแล้วเนี่ย

สีต่างกันอย่างชัดเจนเห็นไหมคะ
กางเกงวอร์มเนี่ยสีเป็นม่วงอ่อน

เป็นม่วงเข้มกว่าออกไปตางติดชมพูซะด้วยซ้ำ

ผ้าบางแล้วก็มีแถบสีดำ

มีลวดลายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ

เศษผ้าสีม่วงเนี้ยมารวมรวมกันเนี่ย

ใหญ่กว่ากางเกงวอร์มของเด็กมาก
พอเทียบกันแล้วคือเอาจริงคุณผู้ชมดู
จากหน้าจอที่เราเทียบให้เห็นเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะ

ที่มีลักษณะเหมือนกับกางเกงพละ

กับเศษผ้าสีม่วงที่ถูกเผา
แล้วก็ตกอยู่ที่บริเวณตีนเขา

จะเห็นได้ว่าสีของกางเกงพละ

กับเศษผ้าที่ถูกไฟไหม้นะครับ

นั่นก็คือลักษณะเนื้อผ้าของกางเกงตัวนี้นะครับ
เนื้อผ้าจะ ไม่มีลวดลายใดทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็จะเป็นเนื้อผ้าแบบเรียบแบบนี้นะครับ

หากเราลองสังเกตด้วยสายตาดูแล้วนะครับ

ที่เหมือนของน้องชมพู่กับเสื้อตัวนี้นะครับ

นายกรีธาพลพรมสาขาณสกลนคร
เจ้าหน้าที่สายเจ้าหน้าที่สายตรวจอุทยานแห่งชาติ

มีชาวบ้านหลายหมู่บ้านชอบมาหาของป่ากันแถวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่มีเศษผ้าสีม่วงที่ถูกเผาอยู่เนี่ยมันเป็นของใครหรือใครทำตกเอาไว้
เรื่องต้นมีข้อมูลใช่ไหมคะที่บอกว่าอ๋อมันเพิ่งจะมีไฟไหม้ป่าเกิดไปเมื่อไม่นานมาเนี้ย
อ่าใช่ครับ มีชาวบ้านบอกเราว่าเนี่ย มันน่าจะเป็นร่องรอยจากไฟไหม้ป่าละมั้ง
เมื่อสามอาทิตย์มั้งใช่ไหมมีไฟไหม้ป่าอยู่ ซึ่งเราก็ถามไปทางคุณกรีธาพลเนี่ยนะ
เขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าให้นึกย้อนไปเขาจำได้นะ
ไฟไหม้ครั้งล่าสุดน่ะเมษายนนู่นนะคะอ๋อเหรอฮะอืม
เมษานี่แหละ หกสาม อืม เมษายนใช่ค่ะ
ก็ต้องลองดูว่าอีกสามอาทิตย์ก่อนหรือว่าสองสามอาทิตย์ก่อน
น้องชมพู่หายตัวไปอะไรเนี่ยมันเทียบเคียงมันใกล้กันหรือเปล่า ครับ
ซึ่งตอนที่มีการตามหาน้องเนี่ยชาวบ้านก็มาตรงจุดนี้นะ
แต่ทำไมไม่มีใครเจอเศษผ้าสีม่วงนี้เลย อืม
อันนี้ก็น่าน่าสงสัย ครับ แต่เราก็พิสูจน์แล้วมันก็
ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมมันคนละอย่าง ค่ะ
หลังจากพบศพน้องชมพู่ไม่มีนะครับเพราะว่าช่วงช่วงเอ่อ
พฤษภามาฝนจะลง ฝนลงมาแล้ว ไม่มีเลยครับไม่มีไฟ
เกิดจาก มนุษย์นี่แหละครับ พวกชาวบ้านขึ้นหาของป่ามั่ง
อะไรบ้าง จุดไฟเผาเพื่อ อำนวยความสะดวกในการหาของป่าของเขา
อ่านี่แหละฮะก็เอาเป็นว่าเรื่องผ้าสีม่วงตรงเนี้ย
วันนั้นเราสำรวจพื้นที่แล้วเจอเนี่ยมันก็เทียบเคียงกับ
กางเกงของเด็กนักเรียนที่จะสีม่วงเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่แล้ว
ชัดเจนว่าไม่ใช่กางเกงพละของบ้านกกตูมที่คล้ายกับกางเกงน้องชมพู่แน่นอน
ครับส่วนหลักฐานต่างต่างที่เป็นกางเกงเป็นเสื้อผ้าน้องชมพู่เนี่ย
คุณแม่บอกว่าตำรวจก็เอาไปตรวจสอบหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ข้อสันนิษฐานหนึ่งก็คือว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่น้องชมพู่จะเดินตามเจ้าปลาส้ม
อืมสุนัขคู่ใจสุนัขตัวสนิทที่อยู่ที่บ้านคลุกคลีกันตลอดเนี่ย
ขึ้นไปจนถึงภูเหล็กไฟ อ่าแล้วปลาส้มมันอาจจะลงมาก่อน ค่ะ
แล้วชมพู่ก็ตามลงมาไม่ทันหาทางกลับมาไม่ถูก
ก็เลยเสียชีวิตตรงนั้นวันนี้เราลองดูความสนิทของเจ้าปลาส้มกับน้องชมพู่นะฮะ
นี่ขออนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยนะครับ ค่ะ
มีเสื้อผ้าเก่าของน้องชมพู่อยู่ให้มันดมกลิ่น
ปลาส้มมันดมกลิ่นเสื้อผ้าน้องชมพู่นะฮะแล้วก็เดินไปนู่นเลยฮะ
เดินจากใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
เดินไปที่ไร่มันสำปะหลังเลยอะ นะ นี่ขนาดผ่านมา อุ้ย
นี่ให้ปลาส้มจำลองสถานการณ์เหรอคะอ่าก็อะไรนะ
ให้ปลาส้มจำลองสถานการณ์เหรอ ไม่ใช่ไม่เชิงจำลองไม่เชิงจำลอง
เชิงว่ามันยังมีกลิ่นหรือว่าได้กลิ่นน้องชมพู่แล้วเนี่ย
มันเสื้อผ้าน้องชมพู่เนี่ยมันยังจะพอเดินไปทางไหนบ้างไหม
อ่ามันมีปฏิกิริยาตอบสนองยังไงบ้าง มันไปทาง ไร่มันสำปะหลังนะ
แล้วลัดเลาะไปทางสวนยางพาราทะลุไปออกไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านอีกรอบนึง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันน่าสังเกตตรงที่ว่าเส้นทางที่ปลาส้มพาคุณกิติศักดิ์เดินไปเนี่ย
เป็นเส้นทางที่ไปเจอจุดที่เป็นจุดเจอรอยเท้าของเด็ก
วันที่ชาวบ้านเขาออกตามหาน้องชมพู่กัน ที่ไปเจอจุดรอยเท้าของเด็ก
แล้วรอยเท้าของเด็กมันก็หายไปตรงจุดนี้นะ อ่ามันก็ เหมือนกับที่เราก็
อาจจะคิดคิดกันบ้างว่าเออปลาส้มเนี่ยอาจจะพา มาถึงตรงเส้นนี้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็น้องปลาส้มหลังจากที่เราให้ดมกางเกงและเสื้อผ้าของน้องชมพู่แล้ว
น้องปลาส้มนี่นะครับ ก็เดินนำหน้าเราออกไปน้องปลาส้มหันมามองเหมือน
เหมือนว่าให้ตามหนูมานะให้ตามหนูมานะประมาณนี้นะครับเนี่ย
ทางนี้ที่ปลาส้มเดินมาเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่ว่า มีการพบรอยเท้าน้อง
มันสิ้นสุดนะครับผมนี่ตอนนี้ปลาส้ม เดินเรานำเรามาแล้วเอามองอะไรปลาส้ม
เอาไปต่อสิ ตอนนี้เราก็จับเวลาไปด้วยนะครับ เอาเอาเอา ยังไงปลาส้ม เอาไปไหนจะพาไปไหน
พาไปไหนบริเวณนี้คือจุดที่พบรอยเท้าน้องสิ้นสุดนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่น้องชมพู่เล่นเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเรามีข้อมูลว่าเออทาง น้องชมพู่อะ
เคยหลงเข้าไปเล่นในป่ายางพารานะครับผมแต่ก็ออกมาได้เพราะเดินตามปลาส้ม
ทิศทางนี่เหมือนจะขึ้นไปทางภูเหล็กไฟหรือเปล่านะนี่ก็เป็นทิศทางที่
จะเดินไปตรงที่ว่าจุดที่ว่ามีการพบแหวนทีมข่าวเราเดินมาแป๊บเดียวเหงื่อท่วมตัวแล้วนะครับ
อะไปไหนปลาส้มอะปลาส้มอะ อะมึงดมสิ คุณผู้ชมครับ
บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณตีนภูเหล็กไฟซึ่งอยู่ใกล้จุดที่มีการพบแหวนปริศนานะครับ
ซึ่งจุดเนี้ยอยากจะทราบไหมครับว่าทีมข่าวเดินมาได้ไงก็คือก่อนหน้านี้เราได้เอานี่ครับ
เสื้อผ้าของน้องชมพู่ให้กับน้องปลาส้มดมแล้วพอน้องปลาส้มดมไปสักพักหนึ่ง
ปลาส้มก็มีปฏิญาแบบว่าพาทีมข่าวเดินออกจากที่บ้านน้องชมพู่เลยครับ
แล้วก็พารัดเลาะมาทางป่ามันสำปะหลังเข้าป่ายางพาราครับ
แล้วก็ลัดเลาะป่ามันสำปะหลังอีกแล้วก็ผ่านตรงบริเวณเส้นทางที่พบรอยเท้าน้องชมพู่เป็นจุดสุดท้าย
จากนั้นน้องปลาส้มก็พาทีมข่าวเดินลัดเลาะลัดเลาะเลาะขึ้นมาจุดบริเวณเนี้ย
แล้วอยู่ดีน้องปลาส้มเนี่ยนะครับ ก็มานอนหลับก็มานอนพักอยู่ตรงนี้นะครับผม
ซึ่งระยะที่ปลาส้มพาทีมข่าวเดินมาเนี่ย ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับผม
อืมนี่น้องปลาส้ม น้องปลาส้มของติเขา น้องปลาส้ม ค่ะเอ็นดูใช่
ซื้อขนมอะไรให้มันกินบ้างนะ เออ ใช้งานมันบ่อยเหลือเกินเนี่ย นั่นน่ะสิ
พาไปทุกวันเลย แต่ก็เป็นเป็นหนึ่งในการสำรวจพื้นที่นะครับ แล้ววิ่งขึ้นลงเขาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ข้อสันนิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างหลักฐานทางคดี อืม
ใช่ค่ะ คือณเวลาที่เราก็รอนะ
เรื่องของการสืบสวนสอบสวนความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจผลจากแพทย์ต่างนานา
ก็ต้องยอมรับมันก็ต้องมีสิ่งยึดเหนียวทางจิตใจกันบ้าง ครับ
แม่น้องชมพู่ค่ะไปที่วัดพระธาตุภูเพชรที่สกลนคร
ก็ตั้งใจที่จะไปกราบนามัศกาลหลวงพ่อภูเพกนะคะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสกลนครเคารพนับถือด้วย
ซึ่งจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เป็นวันที่สองแล้วค่ะที่พ่อแม่น้องชมพู่ไปวัด
เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
พอไปถึงเนี่ยพ่อแม่น้องชมพู่ก็ยกมือไหว้
อธิษฐานหน้าพระประธาน

แล้วก็ออกมาหันมาบอกกับนาริสบอกว่า

แล้วก็หวังว่าสิ่งที่ขอไปเนี่ยจะประสบผลสำเร็จ

ขอให้ตำรวจประสบความสำเร็จตลอดการทำงานกว่าสองเดือน
ซึ่งหลักฐานชิ้นที่หวังอยู่เนี่ยมันสำคัญกับคดีมาก
คือมันมีหลักฐานอยู่ชิ้นหนึ่งที่ตำรวจเขามี
บอกหลักฐานชิ้นนี้สำคัญมากสำคัญกับรูปคดีมาก
แต่แม่ขอไม่บอกว่าหลักฐานที่ว่าคืออะไร
แต่ลักษณะคือน่าจะเป็นหลักฐานเด็ดนะคะอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบตามขั้นตอน
คือถ้าบอกแล้วจะเสียรูปคดี แม่ไม่ขอบอกดีกว่า
ใช่ค่ะครับหลังจากที่ไหว้พระขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณนฤทธิ์ก็เลยขอให้พ่อกับแม่ลองอธิษฐานอะไรก็ได้กับหินเหล็กไหล
ซึ่งหินเหล็กไหลก้อนเนี้ยวางอยู่ด้านหน้าพระพุทธรูป ชาวบ้านที่มาทำบุญกันเขาเชื่อนะคะว่า
อธิษฐานขอพรนึกสิ่งที่อยากได้ไว้ในใจแล้วให้ยกหินเหล็กไหลนี้
ถ้ายกขึ้นจะสมหวังประสบความสำเร็จก็เลยอะพ่อแม่อาจจะไม่เชื่อ
แต่นาริสบอกลองดูซะหน่อยนะ ลองให้พ่อแม่อธิษฐานดู
ปรากฏว่าเป็นยังไงคุณผู้ชมลองดูค่ะ

ครับ เออนาริสก็ถามค่ะว่าพ่อขออะไรไปอธิษฐานอะไรไป
พ่อบอกว่าพ่อขอให้ตำรวจจับคนร้ายได้
ถ้าตำรวจจับคนร้ายได้ขอให้พ่อยกหินขึ้นได้สูงแบบไม่หนัก
พ่อก็ยกได้จริงจริงส่วนแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
ก็ขอให้ยกหินขึ้นเหมือนกันโดยไม่ขอบอกหน้ากล้องว่าแม่ขออะไร
ครับ แต่กระซิบบอกนาริสไว้เออแม่กระซิบเก่งกันนะ เออ

เป็นยังไงแม่ ขอขอว่าอะไร ขึ้นอะ แม่ขอว่าอะไร มันเซ็นเซอร์อะ
บอกไม่ได้ เรื่องเกี่ยวกับหลักฐานไหมครับ
แต่แต่สิ่งที่เราขอเนี่ยสมหวังไหมฮะ ที่เรายกขึ้น
แม่ก็ขอว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานถ้ามันเป็นจริงขอให้ยกขึ้น
อืมแม่บอกแม่ขอบอกหลังกล้องครับแล้วแม่ก็กระซิบนาริสหลังกล้องจริงจริง
ไม่บอกว่าคืออะไร เราก็ต้องไปถามนาริสใช่ไหม ไม่ยอมบอกหน้ากล้อง ต้องไปถามนาริสค่ะ
อ่าวันนี้นาริสก็ยกเหมือนกันนี่หินเหล็ก นี่เห็นไหม ยกกับเขาด้วยเหรอ
แม่ ยกขึ้นด้วย ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ขออะไรเนี่ย ไปขออะไรไว้เนี่ยขอ ให้ได้กลับกรุงเทพ
อยู่มาเจ็ดสิบวันแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วขอให้คดีนี้จบจะได้กลับกรุงเทพหรือเปล่า
ครับอะหลังจากที่ไปไหว้พระขอพรอะไรกันเสร็จเรียบร้อยนะคะพ่อกับแม่น้องชมพู่ก็เดินทางกลับค่ะ
ซึ่งพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าบอกว่าต้องมาเตรียมตัว รอรับท่านสสศิระเจนจาคะ
จะลงพื้นที่มาดูที่เกิดเหตุด้วยตัวเองแม่ก็พูดนะคะบอกว่าฟ้ามีตามองเห็นแหละ
ก็ขอให้ฟ้าโดนบันดาลให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็วก็แล้วกัน
ก็ไปในนามของประธานคณะกรรมการกฎหมายและสิทธิมนุษยชน ค่ะ
ไปดูว่าเรื่องขดงคดีน้องชมพู่ในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านมีการถูกละเมิดสิทธิ์แบบไหนอะไรยังไงหรือไม่
จะได้ไปรู้ข้อมูลที่แท้จริงจากทางครอบครัวน้องชมพู่แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะนะฮะ
ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ค่ะนะฮะแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่มาวัด
คนมาแถวนี้เจอแต่ติฮะติก็เดินไปเดินมาอยู่แถวหมู่บ้านนี่แหละ

เดี๋ยวคุณมันได้เหรอ
ก็เนี่ยฮะคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้นะครับชื่อว่านางระวัลนะครับเป็นชาวชายภูมิ
เพราะว่าอยากเอารถแบ็คโฮเอากระเป๋านักเรียนของเล่น
เอานมเปรี้ยวเอาน้ำเปล่ามาให้กับคุณแม่น้องชมพู่
แต่บังเอิญไม่เจอกันวันนี้นะคลาดกันนี่ฮะ
สิ่งของที่ซื้อมาฝากนะครับโดยบอกว่าตั้งใจจะเอารถของเล่น
ไปให้กับน้องชมพู่นะเพราะว่าเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมเนี่ย
เคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยมาถึงก็ไปแถวแถวบ้านน้าตาย
ตรงข้างหลังตรงเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ยที่มีต้นมะม่วงกับมีเปรย์สีฟ้าเนี่ย
จุดที่น้องชมพู่เล่นอยู่ครั้งสุดท้ายแล้วก็หายตัวไป
ซึ่ง นางระวัลเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นที่มาเนี่ยแปลกมาก
พอมาถึงตรงจุดนี้อยู่อยู่ได้กลิ่นแปลกแล้วขนลุกไปทั้งตัวนะ
พอกลับไปบ้านคืนนั้นนอนฝันฝันถึงน้องชมพู่
ฝันว่าน้องชมพู่มากับเพื่อนห้าคนน้องชมพู่ใส่ชุดสีขาวหน้าตาสดใส
ก็เลยเอาความฝันเนี่ยนะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ่าปรากฏว่าถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็ฝันถึงน้องชมพู่อีกครั้งหนึ่ง
น้องมาบอกว่าหิวน้ำหิวนมเปรี้ยวอยากได้กระเป๋านักเรียน
ก็เลยซื้อมาให้นี่ฮะแต่เพราะเอิญวันนี้ไม่เจอคุณแม่น้องชมพู่
น้องนะเขาบอกน้องว่าเขาบอกว่าน้องหิวน้ำ น้องหิวนม
น้องอยากได้กระเป๋าที่ไปโรงเรียนก็เลยซื้อตัวนี้มาให้ค่ะ
ในลักษณะความฝันของเราเราเห็นว่าน้องมันเป็นยังไง
เขาล่าเริงล่าเริง บอกเลิฟตั้งแต่วันแรกเลยตั้งแต่ฝัน
วันที่ห้าเลยคืนที่ห้าบอกฝันเห็นน้องนะน้องล่าเริง
น้องกินข้าวกับกลุ่มเขาห้าคน

ล่าสุดมาฟังว่าหิวหิวนมหิวน้

มาครั้งแรกก็
ดู ขนหัวลุก
ก็วันนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไม่อยู่บ้านนะฮะไป
ก็เลยพาคนที่มาเยี่ยมมาเยี่ยนเนี่ยไปที่วัดถ้ำภูผาแอก
จุดที่มีธาตุเจดีเก็บกระดูกของน้องชมพู่นะครับ
จะได้เอาของที่ซื้อมาฝากน้องชมพู่
ไปวางไว้ที่เจดีบรรจุอัฐิ

วันนี้ก็เป็นวันพระนะลูกนะ ถ้าจิตหนูมีจริงก็ อยากเด้อ ตรงๆก็ได้ ไม่ได้หกตัวนะลูกนะ
ยายจะซื้อชุดสวยมาให้รองเท้านะลูกเด้อ
นี่แหละฮะก็ทุกวันนี้ในพื้นที่บ้านกอกก็จะมีผู้ที่คนผู้คนเดินทางมาเยอะ ค่ะ
บางคนก็อยากมาให้กำลังใจนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ทั้งลุงพลทั้งป้าแตน
มาเที่ยวมาชมพื้นที่ก็มีอยากมาเห็นว่าเออหมู่บ้านกกอกเป็นยังไง
ภูเหล็กไฟภูเขาภูเหล็กไฟเนี่ยอยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปพูดคุยกับลุงพลเหมือนกันเพราะได้ยินมาว่าลุงพลแกเปลี่ยนที่นอน
มีการปรับเปลี่ยนที่นอนก็แปลกใจมีอะไรอีกหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นอีก

ใช่ช่วงหัวค่ำนี่แหละค่ะก็ไปถามเลยว่าลุงพลลุงพลเปลี่ยนที่นอนเหรอ
คือปกติแล้วเนี่ยป้าแตนจะนอนฝั่งซ้ายมือ
แต่คราวนี้ลุงพลสลับให้ป้าแตนไปนอนฝั่งขวามือของตัวเองแทน
เพราะมีคนมาทักบอกให้สลับที่นอนค่ะนี่ปกติให้ดูเปรียบเทียบให้ดู
นอนเดิมนอนอย่างนี้ป้าแตนนอนซ้ายสุดลูกสองคนนอนตรงกลาง
ลุงพลนอนทางขวาอืมคราวนี้สลับตำแหน่งกันย้ายป้าแตนกับลุงพลสลับฝั่งกัน
ก็คือลุงพลไปอยู่ฝั่งขวามือของที่นอน

เพื่อความเป็นสุริมงคลของครอบครัว
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามีคนทักมาแบบนั้นซึ่งคืนนี้เป็นคืนแรกที่จะลองนอนแบบนี้ดู
ลุงพลบอกจริงก็ไม่รู้หรอกว่าการเปลี่ยนลำดับที่นอนแบบนี้
มันจะส่งผลอะไรหรือมันจะเป็นสิริมงคลหรือเปล่า
แต่ก็เอานะเขาทักมาก็ลองดู
เผื่อมันจะมีสิ่งดีเข้าหาครอบครัวเราบ้าง

ก็ให้ลองสลับที่นอนอย่างเดียวเฉย
สลับที่นอนให้เริ่มวันจันทร์
ให้เริ่มวันจันทร์ ก็วันนี้เนี่ยครับ ครับ ครับ
เราจะสลับมันเมื่อไหร่ครับผม
ก็คืนนี้ครับถ้านอนก็ต้องเปลี่ยนที่นอน

นอนซ้ายมือก็ให้ป้าแตนมันนอนขวามือ

ตรงกลางต้องสลับไหมต้องสลับไหม ไม่ครับ

ลูกเขาบอกเพื่อเป็นสิริมงคลครับ
คือเราเหมือนกับว่าเรานอนผิดที่ผิดทางว่าไงครับ

มันก็มีความเชื่อเนาะ

พี่อะ
แล้วแต่จะนอนข้างนอกเรื่องมึงมา

ความเชื่อเรื่องการนอนเนี่ยเอ่อ
สามีภรรยาใครต้องอยู่ฝั่งไหน
ขวามือซ้ายมือของกันและกันแบบไหนอะไรยังไง

ก็มีคนทักมาลุงพลก็เลย

ที่นอนของที่นอนหลังเดียวกันนะ

แต่ ถ้าเปลี่ยนที่นอนแบบไปนอนที่อื่นอันนี้ไม่ได้

อันนี้แค่ให้สลับอยู่ในที่นอนหลังเดียวกัน

เพราะว่าติเขาเคยเปลี่ยนที่นอนมาแล้ว
เขาเปลี่ยนที่นอนบ่อยมากติเนี่ย
เขาเดินสายไปทำข่าวใช่ไหม

ย้อนกลับมาเรื่องกระท่อมกันหน่อย
กระท่อมในสวนยางพาราที่เป็นข้อมูลใหม่
ของชุดสืบสวนในการคลี่คลายคดี
ว่าคนร้ายอาจจะนำน้องชมพู่มาพักที่กระท่อมตรงนี้นะครับ
เราไปเดินสำรวจจุดที่เป็นกระท่อมตรงนี้มานะครับว่า

นะระแวกพื้นที่ตรงนี้กระท่อมตรงนี้
มันใกล้มันไกลตรงไหนอะไรยังไงกันบ้างนะ
เอาดูแผนที่ก่อนนะ
กราฟิกแผนที่จากการสำรวจของเรานะครับ
ตำแหน่งของกระท่อมตรงนี้เนี่ย

ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ราวสามร้อยเมตร
ห่างจากบ้านลุงพลราวหนึ่งร้อยเมตร
แต่ว่าเป็นตรงข้ามกันนะต้องข้ามถนนนะครับ
แล้วก็ห่างบ้านพ่อแบมนะที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ประมาณแค่ห้าสิบเมตร

เราไปสำรวจมาแล้วพบว่าเป็นกระท่อมขนาดเล็ก
มีเพียงห้องเดียวไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างนะ
มีหลังคาแล้วก็มีผนังเป็นสังกษี
ข้างในก็มีเตียงอยู่เตียงนึงมีที่นอนแล้วก็ผ้าห่ม
ด้านหน้ากระท่อมนะครับมียากันยุงทิ้งเอาไว้นะครับ
มีขวดน้ำกรดด้วยเอาไว้หยอดยางพารา

เราก็พบว่ากระท่อมหลังนี้ยุงเยอะมากนะ
ต้องมียากันยุงทิ้งเอาไว้เลยแบบนี้นะครับ
แล้วเยื้องออกไปสักสี่ห้าเมตร
จะมีจุดที่เขาสร้างเป็นห้องน้ำอยู่นะเป็นสังกษี
เป็นห้องน้ำก็เก่าแล้วล่ะนะไม่มีร่องรอยอะไรในห้องน้ำนะฮะ
ก็มีจุดที่เป็นที่สำหรับเอาไว้เข้าห้องน้ำ
เราเคยมาตรวจสอบในกระท่อมนะครับ
แล้วก็เจอกล่องนมเปรี้ยวขนาดเล็กสีม่วงรสบลูเบอรี่

ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาแล้วก็เก็บไปเป็นหลักฐานแล้วนะฮะ

ทดลองเดินจับเวลานะครับเดินจากเอาจุดแรกก่อน
จุดที่คาดว่าคนร้ายถ้าจะมาพาน้องชมพู่ไปเนี่ย
ต้องไปจากจุดนี้คือใต้ต้นมะม่วงบ้านน้าตาย
ใกล้กับบ้านน้องชมพู่ที่น้องชมพู่ไปขุดดินเล่นอยู่
จากบ้านน้าตายนะจุดนี้จะห่างจากกระท่อมสามร้อยเมตร
ต้องเดินผ่านป่าย่าสวนยางพาราของพ่อแบม
แบมที่บอกว่าเคยเจอลุงพลที่สวนยางพาราแถวนี้
เช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม ตรงนี้นะฮะจะไปผ่านป่ามันสำปะหลังด้วย
แล้วก็สวนยางพาราของหมอหงที่ลุงพลรับจ้างกรีดยางให้ด้วยนะครับ
จนไปถึงกระท่อมนะซึ่งก็อยู่ในพื้นที่สวนยางพาราของหมอหงนั่นแหละนะครับ
ใช้เวลาเดินจากต้นมะม่วงบ้านน้าตายที่น้องชมพู่เล่นเป็นครั้งสุดท้าย
เนี่ยห้านาทีสิบห้าวินาที
หลังจากนั้นนะครับเราก็ทดลองนะครับถ้าเดินจากบ้านพ่อแบมล่ะ
ห่างจากกระท่อมแค่ห้าสิบเมตรนะครับใช้เวลาเดินไปถึงกระท่อมเนี่ย
เพียงแค่หนึ่งนาทีสิบสามวินาทีเท่านั้น ก็ถือว่าใกล้มาก
ทีนี้ลองจากบ้านลุงพลบ้านลุงพลอยู่ห่างกระท่อมหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
แต่ต้องข้ามถนนอยู่ฝั่งตรงข้ามกันจากบ้านลุงพลเดินข้ามถนน
จะต้องเข้าป่ากล้วยก่อนแล้วจะไปถึงกระท่อม
ซึ่งใช้เวลาหนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินาทีนี่ฮะ จุดนี้นะครับ
คุณติบอกว่ากลางวันไปยืนอยู่เนี่ยโอ้โหยุงเยอะมาก
ถ้าคนร้ายพาน้องชมพู่มาซ่อนมาพักไว้ที่นี่เนี่ย
ในช่วงคืนสิบสองพฤษภาคมตามที่มีการได้ยินเสียงหมาเห่าเนี่ย
ไม่รู้เด็กจะอยู่ยังไงนะคือยุงมันเยอะมากมากอะนะนอกจากเด็กจะแบบ
หมดสติไม่รู้เรื่องหรืออาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่อย่างนั้นเนี่ยทนไม่ไหวแน่ต้องร้องต้องอะไรออกมาแน่

เราถามพ่อแบมนะครับพ่อแบมบอกว่าคืนวันที่สิบสองพฤษภาคม
หลังน้องชมพู่หายตัวไปหนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยนะ
สักทุ่มกว่าถึงสองทุ่มนอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
แล้วได้ยินเสียงสุนัขทั้งเห่าแล้วก็หอน
อยู่ที่แถวห้องน้ำตัวเองนะฮะห้องน้ำบ้านตัวเองเนี่ย
ซึ่งอยู่หลังบ้าน ตอนนั้นเนี่ยพ่อแบมบอกว่า
คิดว่าเป็นวิญญาณน้องชมพู่มาหา
คุณกิติศักดิ์ก็ถามว่าเออทำไมถึงคิดอย่างนั้น
แบมบอกว่าก็เพราะว่าคืนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ซึ่งน้องชมพู่หายตัวไปแล้วแล้วยังหาไม่เจอนะ
เขาฝันเห็นควายออกลูกก็เลยคิดว่าน้องชมพู่ต้องเสียชีวิตแล้ว

นั่นน่ะสิว่าควายออกลูกนี่แปลว่ามีคนตายหรือว่ายังไงคะ
มันเป็นเรื่องแบบพวกทะเลาะวิวาสอะไรประมาณ
มันก็ไม่สื่อถึงคนตายอะไรพวกนี้นะ
แบมไม่ได้บอกใช่ไหมว่าควายออกลูกเกี่ยวข้องยังไงกับคนตาย

แบมเขาบอกเนี่ยเขาฝันว่าเห็นควายออกลูกคืนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ก็เลยเชื่อว่าน้องชมพู่ที่หายไปเนี่ยต้องเสียชีวิตแล้ว
แล้วสิบสองพฤษภาคมหมาที่บ้านเขาทั้งเห่าทั้งหอน
ก็เลยคิดว่าวิญญาณน้องชมพู่เนี่ยคงจะมาหา
ก็เลยบอกไปว่าเออยังไงให้ไปหาพ่อกับแม่ที่บ้านนะลูก
ที่เนี่ยไม่ใช่บ้านของน้องนี่คือบ้านของน้าของพ่อแบม
นี่นะอ่าแต่ทีเนี้ย ถ้าเราจะทดลองต่อนะครับ
ถ้ารักษณะแบบว่าอุ้มถ้าคนร้ายอุ้ม อุ้มชมพู่ไป
แต่เราลองเอาตุ๊กตาแล้วจับเวลาอะไรพวกนี้จะเป็นยังไง
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาตามกันต่อเดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าจะดูเรื่องของกระท่อมที่สวนยางพาราเพิ่มเติมนะครับ
ทีนี้คืนวันที่สิบสองพฤษภาคมเนี่ยผู้ที่เขาอยู่ใกล้ใกล้กระท่อม
บ้านอยู่ห่างจากกระท่อมแค่ห้าสิบเมตรก็คือชาวบ้านนะที่เขาเรียกกันว่าพ่อแบมนะครับ
บอกว่าคืนนั้นสุนัขเห่าที่บ้านทั้งเห่าทั้งหอนเลยค่ะนะ
เขาก็ยังออกมาดูอยู่อะนะก็เห่าอยู่สักประมาณห้านาทีถึงสิบนาที
เห่าแบบเห่าต่อเนื่องนะครับเห่าดังแล้วก็กันโชคด้วย
ระหว่างที่หมาที่บ้านเขาเห่าเขาก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊ก
เหมือนกับคนกำลังเคลื่อนย้ายอะไรบางอย่างในกระท่อมด้วยนะครับ
แล้วก็มีเสียงเหมือนกับไม้กระทบกันด้วยนานอยู่ห้านาที
ก็ไม่กล้าเข้าไปดูที่กระท่อมนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะมีอันตราย
ก็เลยรีบเดินเข้าไปที่บ้าน โดยที่หมาเนี่ยก็ยังเห่าต่อไปเรื่อยนะฮะ
เช้าวันต่อมาเขาออกไปหน้าบ้านก็ได้เจอกับป้าแตนที่หน้าบ้าน
แถวแถวนั้นที่เขาผ่านมาพอดีก็คุยกันอยู่ว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงหมาเห่า
หมาหอนเหมือนกันไหมป้าแตนก็บอกว่าเออก็ เออได้ยินอยู่
ยังคิดอยู่ว่ามีใครเอาชมพู่มาคืนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

แค่ออกมาดูที่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ก็ไม่เห็นใครเพราะว่าตอนนั้นมันมืด
วันที่สิบเอ็ด สิบสองพฤษภาคมที่ชาวบ้านออกกันช่วยค้นหาน้องชมพู่
ยังไม่มีใครเข้ามาหาที่กระท่อมหลังนี้นะครับทุกคนเดินผ่านไปหมดนะครับ
ซึ่งกระท่อมหลังนี้เขาเอาไว้พักผ่อนนะสำหรับคนที่มากรีดยางพารานะ
ซึ่งพ่อแบมบอกว่าไม่เคยเห็นลุงพลมาที่กระท่อมหลังนี้นะครับ
ลักษณะนิสัยสุนัขที่บ้านของเขาจะเห่าคนแปลกหน้าทุกคนคนที่คุ้นเคย
แต่ไม่เปิดเผยหน้าตามันก็จะเห่าอย่างเขาที่เป็นเจ้าของเนี่ย
ถ้าใส่ไอ้โม่งใส่หมวกคลุมศีรษะแล้วก็ใบหน้าสุนัขที่บ้านมันก็เห่า
พอถอดออกมันก็หยุดเห่าเนี่ยฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือว่า
พ่อแบมเนี่ย เขาเห็นหมาเนี่ยเห่าใครนะพ่อแบมบอกว่าอันนี้เขาก็ไม่รู้ว่าคืนนั้นมันเห่าใคร ค่ะ
แล้วทำไมเพิ่งออกมาพูดตอนนี้ว่าได้ยินเสียงหมาเห่าไปที่กระท่อมหลังนี้ในคืนวันที่สิบสองพฤษภาคม
เขาบอกว่าเขาไม่กล้าให้ข้อมูลตั้งแต่แรก นะเพราะคิดว่าคืนนั้นเนี่ย คนที่อยู่ในกระท่อมจะต้องเป็นใครสักคนหนึ่งที่เขารู้จัก
เขากลัวว่าจะเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่าแต่ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าสามารถบอกข้อมูลได้ ก็ได้บอกข้อมูลนี้กับตำรวจไปแล้ว
น้ำมันจะหอนนี่แหละ ผมก็คิดว่า ชมพู่แหละมา
เพราะว่าคงเสียแล้วเพราะคืนวันแรกผมคืนวันที่สิบเอ็ดนี่ผมฝันว่าควายออกลูก ผมก็คิดว่าเด็กคงเสียละ
ผมก็บอก ร้องบอกชมพู่ไปบอกว่าเอ้ยชมพู่บ้านพ่ออยู่ฝั่งโน้นนะถ้ามีอะไรก็ให้ชมพู่ไปหาพ่ออยากให้ช่วยอะไรก็ไปหาพ่อฝั่งนู้น
ลุงอาจจะช่วยอะไรไม่ได้ก็ได้ยินเสียง คลอกแคลกคลอกแคลกคนลื้ออะไรคนมาทำอะไรคลอกแคลกเสียงไม้เสียงอะไรกระทบกันเนี่ย ผมก็ฟังอยู่เอ้า คลอกแคลกคลอกแคลกนานนานถึงห้านาทีเลยนะ ครับก็แคลกอยู่นั่นแหละผมเปิดประตูออกดู ก็ส่องไปดูก็เออ เอียงซ้ายเอียงขวาไม่เห็นใครเนี่ยครับไม่เห็นผมก็ปิดประตูเข้ามาผมผมไม่กล้าไปดู
ไม่กล้าเดินไปดูเพราะว่ามันจะเป็นผู้ร้ายผมก็กลัวเหมือนกันมีผู้หญิงเดินผ่านหน้าบ้านผมคนหนึ่งเดินมาก็ หมาเมื่อคืนนี้หมาเห่าเห่าไม่รู้มันเห่าอะไร เห่าหนักจริงๆกระโชกโคกเห่าแล้วก็ได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคก เขาคิดว่าเออเขาพูดกับผมว่าคิดว่าเขาเอาเด็กมาคืนคิดว่าโจรเอาเด็กมาคืนเขาก็ออกมาดู ออกมาดูก็ไม่เห็นอะไร ที่กระท่อมตรงนี้
มีผู้ที่เจอกล่องนมเปรี้ยวสีม่วงด้วยนะฮะก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเป็นสิ่งที่ถ้าคนร้ายพาน้องชมพู่มาจริงจะเอามาให้น้องกินอะไรยังไงหรือเปล่านะครับหรือเจ้าของสวนหรือว่าคนที่มากรีดยางเขาอาจจะมากินก็ได้ตรงนี้นะฮะแม่น้องชมพู่บอกว่า ไม่แปลกใจนะฮะเพราะว่าบางทีคนที่มากรีดยางพาราเขาก็มักจะมีนมมากินมาดูดเพื่อ
ถามว่าปกติแล้วน้องชมพู่ดื่มนมหรือว่าดูดนมเปรี้ยวแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยอัน นี้ไม่ใช่ แม่น้องชมพู่บอกว่าน้องเขาจะ กินนมกล่องใหญ่ ไม่ใช่กล่องเล็กแบบ นี้นะฮะ ครับ อืม อืม ใช่ค่ะ ไม่ใช่ กล่องเล็กแบบนี้ เอาคุณผู้ชมคะถ้าสมมติว่าเราลองทดสอบดูล่ะถ้าเกิดสมมุติว่ากระท่อมนี้มันถูกใช้เป็นที่พักเป็นจุดพักจะเป็นพักน้องชมพู่พักร่างหรืออะไรก็ตามเนี่ย

ปะหลังไปจนถึงกระท่อมสวนยางหน้าบ้านลุงพลระยะทางสามร้อยห้าสิบเมตร คุณผู้ชมลองสังเกตดูวิ่งอะมันก็เร็วแหละแต่มันมีความทุลักทุเลอยู่ค่ะ
เพราะว่าทางที่เป็นไร่สวนมันสำปะหลังเนี่ยพื้นผิวทางมันไม่เรียบ
มีแนวดินที่ขึ้นสูงสลับกับพื้นราบถ้าวิ่งไม่ระวังก็ล้มหน้าคว่ำเหมือนกันนะคะ
และที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นหมาวิ่งไล่ค่ะ
พอวิ่งปุ๊บหมาวิ่งตามปั๊บแล้วก็ไล่เห่าเสียงดังเลย
ถ้าหากว่าสมมุติว่ารูปการเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยคนร้ายอุ้มน้องชมพู่แล้ววิ่งมาแบบนี้
เพื่อเอาน้องชมพู่ไปซ่อนไว้ในกระท่อมเมื่อสักครู่นี้ก่อนจริงเนี่ย
คนต้องได้ยินเสียงทั้งหมาเห่าแน่นอน

ทีมข่าวใช้วิธีเดินเดินด้วยความเร็วปกติเนี่ยแหละค่ะ
นี่ครับหมาก็เดินตามนะแต่ไม่เห่า
มีหนึ่งตัวเดินตามมาไม่ไม่หยุดเลยเดินตามไปจนถึงที่เลยก็คือเจ้าปลาส้ม

เดินอุ้มกระสอบมาด้วยความเร็วปกติไปเรื่อย

ถ้าจะใช้วิธีในการอุ้มน้องชมพู่เข้าไปพักไว้ที่กระท่อมจริง
ปลาส้มเนี่ยเดินตามมาตลอดทางเลยนะคะ
จนถึง กระท่อมที่สวนยางตรงนี้

แล้วพอถึงจุดที่กระท่อมปุ๊บ
ส้มก็กระโดดพลึบขึ้นไปอยู่ที่แคร่หน้ากระท่อมสักพักหนึ่ง

แต่ตอนเดินเนี่ยก็คือแค่เดินตามมาเฉย
ส้มกระโดดขึ้นไปอยู่บนแคร่สักพักหนึ่ง
แล้วมันก็เดินลงมาแล้วก็วิ่งกลับไปที่บ้านค่ะ
จำลองเหตุการณ์โดยการอุ้มกระสอบที่มีน้ำหนักเท่ากับน้ำหนักตัวของน้องชมพู่นะครับ
อุ้มมาจากใต้ต้นมะม่วงที่บ้านน้าตาย
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่น้องเล่นอยู่นะครับ
โดยอุ้มผ่านทางไร่มันสัมปะหลังนะครับ
เดินตรงมาที่สวนยางหน้าบ้านลุงพลจนมาถึงกระท่อมหลังนี้ที่อยู่ภายในสวนยางหน้าบ้านลุงพลนะครับ
ซึ่งครั้งแรกนั้นผมได้จำลองโดยการวิ่งมานะครับ
แล้วก็ระยะเวลานั้นใช้เวลาไปเพียงสองนาทีห้าสิบสองวินาทีเท่านั้นนะครับ
หลังจากนั้นครั้งที่สองนะครับผมได้จำลองโดยการเดินมาด้วยความเร็วปกตินะครับ
ใช้เวลาไปทั้งหมดสี่นาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับ
ซึ่งถ้าหากกระท่อมนี้เป็นกระท่อมที่ต้องสงสัยว่าคนร้ายนั้นพาน้องชมพู่มาพักไว้ตรงนี้นะครับ
คนร้ายจะใช้เวลาไม่เกินห้านาทีครับในการที่จะอุ้มน้องมาจากใต้ต้นม่วงบ้านน้าต่ายจนมาถึงกระท่อมตรงนี้ครับ
สรุปสั้นแบบชัดเจนถ้าใช้วิธีการวิ่ง จากต้นมะม่วงบ้านน้าต่ายจนถึงกระท่อมในสวนยางสองนาทีห้าสิบสองวินาที
ถ้าใช้วิธีการเดินใช้เวลาสี่นาทีสี่สิบเอ็ดวินาที ความแตกต่างก็คือ นอกจากระยะเวลาแล้วเนี่ยถ้าวิ่งหมาเห่าแน่นอนค่ะแต่ถ้าเดินหมาไม่เห่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้ในระยะเวลาไม่เกินห้านาทีนะคะ
ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับนายโฮงเจ้าของสวนยางพาราที่เป็นพื้นที่ที่มีกระท่อมนี้อยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าสวนยางเนี้ยเป็นมรดกที่พ่อตามอบให้กับภรรยาและต้นยางพาราก็ปลูกมานานกว่ายี่สิบปีแล้วด้วยกระท่อมนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับต้นยางนี่แหละอายุก็คือกว่ายี่สิบปีแล้วนั่นแหละ ช่วงที่ปลูก
เมาหนักมานอนอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าจะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายอุ้มน้องชมพู่มาพักไว้ที่กระท่อมหลังนี้เนี่ย ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปอะ มันอยู่ติดถนนใหญ่อะค่ะ ครับ
ห่างกันแค่ประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง อืม
เถียงไล่ของพ่อเนี่ยมันมันแบบว่ามันโล่งนะครับไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีที่แอ้มไม่มีฝาแป้นฝานะครับ
ก็เลยมันโล่งมันเป็นไปไม่ได้ครับที่คนร้าย
หรือว่าอะไรที่จะอุ้มน้องชมพู่มา ไว้ตรงนั้นนะครับ
ยุงก็เยอะใครจะไปพักครับที่นั่นน่ะ
วันที่หมาเห่านี่นะหมาเห่าคือวันที่สิบสองใช่ไหม
ตามที่พ่อได้ยินนี่เป็นไปไม่ได้วันนั้นน่ะ
คนเยอะเยอะยิ่งอยู่กกตูมยิ่งออกมาเยอะ
เป็นไปได้อาจจะคนเยอะแล้วอาจจะมีการ ดื่มอะไร
นั่งตั้งวงตั้งอะไรก็เมาค้างก็คุยกันนะครับ
อาจจะเป็นไปได้หมาก็เลยเห่าครับ
แล้วก็พยายามที่จะลองแกะรอยดูนะ
จากข้อมูลการสันนิษฐานต่าง
ทุกผู้ชมครับไปดูอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน

คือกรณีที่ นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ค่ะ
ส่วนนี้คือทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

ตั้งแต่คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ครูปีชาหมวดจรูนความจริงก็คือความจริง
ตอนนั้นก็เขาก็มีกรณีอะไรกันอยู่นะ
ทนายตั้มกับคุณอัจฉริยะนะครับ
ไปที่สพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

ไปแจ้งความเอาผิดกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะฮะ
โดยแจ้งความดำเนินคดีข้อหาดูหมินเหยียดหยามศพ

เหตุผลหลักก็คือทนายตั้มเนี่ยมองว่าไม่เหมาะสม
นะครับแล้วก็ผิดกฎหมายที่เอารูปภาพการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย

อืม
มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับที่จะเอามา
มันไม่เป็นประโยชน์กับสำนวนไม่ได้จะทำให้ตามจับคนร้ายอะไรได้เลย

คือตอนนี้ที่ฉันอ่านคอมเมนต์เนี่ยคนดูถึงขั้นวิงวอนแล้วนะ
บอกคนร้ายมอบตัวเถอะถ้ามีคนร้ายอยู่จริงช่วยมอบตัวเถอะ

วันแล้วอะยังไม่รู้เลยนะคะ